แน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับเรากำลังรออยู่ว่าตำรวจจะแถลงข่าวเรื่องกล้องวงจรปิด
ในบ้านของกำนันนกเนี่ยว่าอย่างไรบ้าง เพราะว่าบอกว่า
กำลังเดินทางจากกรุงเทพไปที่นครปฐมกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ตีซะว่าชั่วโมงนิดๆก็น่าจะถึงแล้วล่ะ ไม่ไกล

เดี๋ยวพอมีการแถลงเมื่อไหร่เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่น
เราตัดสัญญาณสดให้ท่านได้ชมได้ฟังอย่างแน่นอน
คือก่อนหน้านี้มีรายงานว่าบิ๊กโจ๊กอาจจะแถลงเป็นลักษณะของการบอกเล่าเหตุการณ์
เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิด
หลักฐานสำคัญในคดีเนี่ยมันจะมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องของสำนวนคดี

หรือว่าอาจจะได้เห็นบางส่วน หรือจะเห็นเป็นภาพนิ่งมาแล้ว
หรือจะอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ที่แน่เนี่ยคือเขากู้ไฟล์จากเซิร์ฟเวอร์

โบ๊ทที่เป็นเจ้าหน้าที่ เรือนจำกลางราชบุรี ราชธรรม

เอาไปทิ้งทั้งที่บ้านแล้วก็ที่งานเลี้ยงที่บริษัทของกำนันนก
ในส่วนเซิร์ฟเวอร์ที่บริษัทกำนันนกที่เป็นจุดงานเลี้ยงสำคัญเลยหกกันยายนเนี่ย
วันนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานที่เขาเอาไปตรวจสอบเนี่ย

ศูนย์บัญชาการของคดีที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดเนี่ย
ได้ดูแล้ว ไปกู้มาได้เรียบร้อยแล้วนะฮะอาจจะไม่

ทุกตัวมีอยู่สิบห้าตัวนะกล้องวงจรปิดที่งานเลี้ยงบริษัทกำนันนกเนี่ย มีสิบสามตัวกู้ได้ อีกสองตัวยังกู้ไม่ได้ ค่ะ กู้ได้สิบสามในสิบห้า
นี่คุณรัชพร ก็ตอนที่ชุดพิสูจน์หลักฐานที่ไปกู้เสร็จเนี่ย โอ้โหนี่นี่เขาลุมดูอะไรกันพี่อุ๋ย
แล้วเอามาให้ตำรวจชุดคลี่คลายคดีอะ เขาก็ดูกัน อ่า แหมเราก็อยากดูเหมือนกันเนาะ
นี่เดี๋ยวต้องรอฟังบิ๊กโจ๊ก บิ๊กโจ๊กกำลังเดินทางไปเพื่อจะเปิดแถลงข่าว ค่ะ
ค่ะ มีอีก ความเคลื่อนไหวหนึ่ง ก็คือวันนี้ตำรวจเนี่ย คุมตัว บุคคลคนหนึ่งที่อยู่ในงานเลี้ยงเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเหรอคะ?
ถามว่าทำไมต้องคุมมา ตามรายงานบอกว่า รอปภคนนี้ระหว่างงานไม่รู้
เป็นช่วงก่อนเกิดเหตุหรือเปล่านะ หรืออะไรยังไงแต่ผมคิดว่าคงต้องช่วงก่อน ค่ะ
เกิดเหตุเพราะเกิดเหตุยิงกันแล้วเนี่ยแล้วสารวัสสิวท่านถูกยิงอะ
แล้วก็พันหลวงวสินก็ถูกยิงใช่ไหม ตามรายงานคือบอกหนีกันกระเจิงเลยใช่ไหม ค่ะ
แตกกระเจิงไปเลย บางส่วนก็หนีเลยบางส่วนก็พาคนเจ็บไปโรงพยาบาล
บางส่วนก็พาคนก่อเหตุหนี รปภคนนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเดินถือปืน
ถือปืนเหรอคะ เดินถือปืนทั่วแบบทั่วงานเลย
คือยังไงอะตำรวจเต็มงานก็ต้องรักษาความปลอดภัยด้วยการถือปืนอย่างนั้นเหรอคะ?
อันนี้ไม่ใช่ตามรายงานเรื่องพยานมาบอกเล่านะ วงจรปิดใช่ไหม
เขาบอกเขาเห็นจากกล้องวงจรปิด มันเห็นภาพนี้อยู่ ค่ะ
ก็เลยต้องไปเอาตัวมา ว่าเฮ้ยคุณเดินถือปืนทำไม อืมเออ
นี่เห็นไหมเพียงแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้เห็น มีแต่ตำรวจล่ะคะที่เห็น
แล้วบิ๊กโจ๊กคงได้เห็นกล้องทุกตัวทุกมุมแล้วได้เห็นแบบไหนได้ยินอะไรยังไงบ้างเนี่ย
กำลังรอฟังการแถลงอยู่ คุณรัชพรเราลองจำลองเหตุการณ์หน่อยไหม ค่ะ
เพราะมิ้นเชื่อว่าคนอยากเห็นคือโอเครู้อยู่แล้วแหละว่าไม่มีทางเห็นภาพจากกล้องจริง
เพราะบิ๊กโจ๊กบอกแล้วว่าไม่ให้เห็น หรืออาจจะให้เห็นเป็นแบบไหนเราก็ยังไม่รู้
เดี๋ยวไปด้วยกันนะฮะเพราะว่ารอปภที่ท่านเห็นเสื้อเขียวเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
พอคนนี้นั่งอยู่ที่ไหนคุณรัชพร นี่ค่ะอยู่นี่เลยโต๊ะรปภอยู่ตรงนี้
มุมนู้นนะ นี่ หน้าสระน้ำนี่
อันนี้พื้นที่จัดงานเลี้ยงที่บริษัทกำนันนกหกกันยายนที่ผ่านมาก็อย่างที่ทราบ
เขามีโต๊ะจีนเป็นงานเลี้ยงประจำเดือน ถูกต้อง
เพราะก็จะเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่หน่อย ใช่ก็จะนั่งหันหลังให้เวทีนะตรงนี้เวทีจะอยู่ตรงนี้
อันนี้เป็นโต๊ะยาวสำหรับแขกเรือ ถูกต้องห้าโต๊ะต่อกัน
มีตำรวจยี่สิบแปดใช่ไหม บุคคลทั่วไปยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดค่ะ
รวมเป็นห้าสิบห้า มีสระว่ายน้ำ ใช่ค่ะ
นี่ นี่ มีกลุ่มอีกโต๊ะหนึ่งตรงนั้น หนึ่งในกล้องวงจรปิดใน ตรงนี้มีโต๊ะรปภ
ในชุดหนึ่งที่ว่าตำรวจเขาบอกเขาเห็นเนี่ยแล้วต้องไปเอาตัวผู้ชายเสื้อเขียว
คนนั้นมาสอบปากคำเนี่ยก็คือรอปภคนนี้ ฮะนี่ฮะ นี่ใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดตามชื่อในผังนะ ที่ว่าตำรวจเขาเปิดเผยมาเนี่ยจะชื่อนี้ อ่า ค่ะ
ตามรายงานบอกมีศักดิ์เป็นญาติญาติด้วยนะเป็นญาติญาติกับกำนันนกด้วยนะ
เป็นญาติกำนันนกญาติเยอะมากนะคะเนี่ยเออคงไม่ใช่รอปภแบบอ่า
เฝ้าอยู่หน้าประตูหรือเฝ้าอยู่หน้าป้อม แบบรถเข้ารถออกเฉย
คนดูแลความปลอดภัยรักษาความปลอดภัยต่างต่างให้กับบริษัทกำนันนก อืม
ถ้าตามรายงานบอกว่าในกล้องวงจรปิด เห็นผู้ชายคนนี้เนี่ย ค่ะ อ่า
เดินถือปืน เนี่ยฮะเดินถือปืน ไปทั่วงานเลย เนี่ยฮะ ถือปืน เห็นตามรายงาน
ถือปืนแบบขึ้นลำกล้องพร้อมยิงด้วย โอ้โหคำถามก็คือ เออ ตำรวจเต็มงานเลยค่ะ นี่ตำรวจทั้งนั้นเลยแล้วคุณยืนยืนถือปืน
ขึ้นลำกล้องแล้วเดินไปรอบรอบงานอย่างเงี้เหรอคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนี้นะ
เพราะว่าเขาเขาคุมตัวมาสอบปากคำแล้วพาไปหาปืนเจอปืนด้วยนะฮะ
ใช่ได้ปืนกลับมาด้วย มีสมาชิกอบตคนหนึ่งเป็นคนใช้สิทธิ์สวัสดิการต่าง
ซื้อปืนเพื่อเอามาให้รอปภ ของบริษัทกำนันนกได้ใช้งาน คนนี้ใช้
งงไปหมดเลย แล้วถ้าเป็นการเดินถือปืนแบบ วนไปวนมาเดิน
ไปเดินมาอยู่ทั่วพื้นที่งานเลี้ยงของกำนันนกเนี่ย

ตามคำบอกเล่าของพยานบุคคลต่าง

ตึงเครียดทั้งหมดสาม สามเรื่องสามตอนด้วยกันสามช่วงเวลาเลย

ถูกต้องจากที่เป็นสายตรวจรถยนต์มาเป็นรถมอเตอร์ไซค์

ก่อนหน้านั้นมีเรื่องที่พูดเรื่องสวยรถบรรทุก
รายงานขอเรื่องทางหลวงเรื่องเรื่องอะไรพวก
ซึ่งเราสี่ท่านย้ายไปผู้ปราบเรื่องนี้ท่านไม่ยอม

อันนี้เราจัดเราจัดตำแหน่งที่นั่งของของทุกคนเนี่ย

สารวัตรสิวท่านอยู่ในโต๊ะนี้นี่แหละ

กำนันนกถึงย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง

มือยิงที่ถูกวิสามันฆาตกรรมไปแล้ว ค่ะ อ่านั่งอยู่ตรงนี้นะ
หลังจากนั้นตามรายงานคำบอกเล่าของพยานบอกว่าสารวัตรสิวกับจ่าอาร์ต
จ่าอาร์ต นี่นี่นี่อยู่นี่จ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์ ที่เป็นหลานเขย
ก็เลยพากันเดินไปขอโทษ แต่กำนันนกก็ไม่พอใจแล้วมีการท้า ขอโทษที่โต๊ะ
เนี่ยออกมาค่ะบอกให้กลับไปโต๊ะตัวเอง กลับไปนั่งที่โต๊ะประธาน
ก่อนที่นองท่าผาเนี่ยไม่รู้ได้รับสัญญงสัญญาณอะไรยังไงหรือเปล่า
หรือว่าสัญญาณตรงนั้นมันมันความตึงเครียดที่เกิดขึ้น
มันเลยทำให้รอปภคนนี้เนี่ยต้องเดินถือปืน
เดินไปเดินมาทั่วงานหรือเปล่า
ก็ยังงงอยู่ว่าเป็นรอปภที่ถือปืน
ขึ้นลำกล้องพร้อมยิงในจังหวะที่
ตำรวจระดับผู้กำกับตั้งหลายนายระดับโอ้โหพันธุ์ตำรวจโท
อยู่กันเต็มงานขนาดนี้ทำแบบนี้คือยังไงข่มขู่ตำรวจเหรอ
คือเดี๋ยวต้องรอฟังบิ๊กโจ๊กว่าระหว่างที่รอปภคนนั้นเดินถือปืน
คุณรัชพรสมมุติถ้าถ้าเกิดเดินถือปืนเดินไปเดินมา
เดินคุมเลย แล้วระหว่างเนี้ยอย่างที่อย่างนักดนตรีเขาบอกว่าหน่องท่าผาเดินมา
แล้วบอกให้ดนตรีเลิกใช่ไหม ใช่บอกว่าหยุดเลยพอพอแค่นี้วันนี้พอแล้ว
เออแล้วก็เดินมายืนข้างข้างสารวัสสิว เขาบอกห่างกันหนึ่งเมตรคือหนึ่งช่วงแขนนะคะ
ใกล้มาก หันไปถามกำนันนกก่อนคนนี้ใช่ไหม แล้วก็ยิงเลย
แล้วกำนันนกก็หันไปพยักหน้า แล้วก็ยิง ตามคำบอกเล่าของพยานนะ
แต่ตอนนั้นสารวัสสิวไปนั่งตรงนู้นแล้วนะนั่งข้างพันตำรวจโทวสินแล้ว
เราเราพักตำแหน่งต่างเอาไว้แบบนี้ก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
เอาตำแหน่งเริ่มงานไปก่อน เพราะเราเตรียมตรงนี้ไว้เนี่ย
เนื่องจาก ตามรายงานเนี่ยบอกว่าบิ๊กโจ๊กจะแถลง ค่ะ
ภาพส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ให้ดู ภาพจากกล้องวงจรปิดที่กู้มาได้ ใช่
เพราะมันมีผลต่อรูปคดี อาจจะเป็นการบอกเล่าให้ฟังว่า ใช่ค่ะ
ใครทำอะไรยังไงบ้าง แต่ข้อมูลที่ได้มาวันนี้ที่มีย้ำแย้มออกมาแล้วเนี่ย
ก็เห็นภาพชัดอยู่เหมือนกันนะ บอกโดยเฉพาะหลังเกิดเหตุยิง
บอกหนีกันแตกกระเจิง คือเห็นเลยว่าผู้กำกับเบิ้มอะ
ที่ฆ่าตัวตายไปเพราะความรู้สึกผิดทำอะไรบ้างหลังจากเกิดเหตุขึ้น
ภูมิกับเบิ้มทั้งช่วยพาสารวัสสิวไปส่งที่รถ
แล้วมาพาพันโทวสินเนี่ย ไปขึ้นรถเพื่อไปโรงพยาบาล ไปอีกรอบ
เห็นด้วยว่าใครเป็นคนที่เดินหนีออกจากงานเป็นคนแรก แล้วตามรายงานเนี่ยยังบอกด้วยซ้ำว่า
บางคนบอกไม่ได้อยู่ในงาน เห็นในกล้องวงจรปิดก็มี แต่ มายังไง
เดี๋ยวมาว่ากัน เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนึง นะ อ่า ค่ะ
ตอนนี้เรารอบิ๊กโจ๊กแถลงอยู่ เดี๋ยวตรงเนี้ยเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ใช่ค่ะ
พาเขากลับไปอยู่ที่เดิมตอนเริ่มงานก่อนนะอยู่โต๊ะประธานนะ ให้อยู่ตำแหน่งเริ่มแรกก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวดูว่าบิ๊กโจ๊กแถลงแบบไหนแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูซิว่า
เหตุการณ์ให้มันเห็นภาพมันเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวเราจะให้ไปดูอะไรก่อนนะ
ไปดูประเด็นเรื่องของวันนี้ที่ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบ อ่าตรวจค้น
วันนี้ตำรวจเนี่ยไปตรวจค้นบริษัทที่เป็นบริษัทบัญชี อ่า อ่า
มีอยู่สามจุดด้วยกัน นะฮะ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
บริษัทบัญชีนะฮะสามจุดด้วยกันเมื่อวานนี้ไปตรวจสิบห้าจุด ค่ะ
จะเป็นลักษณะของบริษัท ก่อสร้างหรือว่าบ้านหรือว่าจุดที่คาดว่าจะมีส่วนในการหัวประมูลเรื่องโครงการก่อสร้างใช่ไหม
คือเมื่อวานเนี่ยมีทั้งบ้านกำนันนกบ้านคนที่เกี่ยวข้อง
พลเรือนที่เกี่ยวข้องบ้านจ่าอาร์ตแล้วก็มีบริษัท คู่ต้องใช้คำว่าอะไรคู่เทียบเหรอคะ
ที่เขามีการประมูลโครงการแข่งกับบริษัทของกำนันนก ส่วนเช้าวันนี้นะครับ
ตำรวจสอบสวนกลางนะฮะกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะ
แล้วก็มีกองปราบรามกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะฮะ
มีปปทด้วยปปชด้วยปปงด้วย ดี เอส ไอ ด้วยสรรพากรด้วยเหมือนเมื่อวานนี้เลย
สองร้อยกว่านายเข้าตรวจค้นสิบห้าจุดเครือข่ายของกำนันนกเมื่อวานนี้นะฮะ
วันนี้ก็ไปตรวจอีกสามจุดนะครับทุกผู้ชมครับ อ่า
นี่เป็นลักษณะของพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบัญชีนะครับ ทางสอบสวนกลางเนี่ย
โดยกองปราบรามนำกำลังเข้าตรวจค้นบริษัทกฎหมายและบัญชีแห่งหนึ่ง
โดยกองปราบราม บริษัทกฎหมายแล้วก็บัญชีตรงนี้เนี่ย
อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับเป็นบริษัทที่รับทำบัญชีให้กับบริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัดของกำนันนก
โดยบริษัทนี้เป็นบริษัทที่เปิดรับทำบัญชีแล้วก็กฎหมายที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครปฐม
เป็นที่ที่บริษัทใหญ่หลายบริษัทในนครปฐมให้การยอมรับแล้วก็เป็นบริษัทที่รับทำบัญชีให้กับบริษัท
ปพัฒนารุ่งโรศก่อสร้างจำกัดนะฮะก็คือบริษัทกำนันนกนะฮะ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกอเนกตังสุภาพ รองผู้บังคับการปราบปรามนะครับ
บอกว่าการเข้าตรวจค้นในครั้งนี้ได้ยึดเอกสารทางบัญชีที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับบริษัทของกำนันนก
เพื่อนำไปตรวจสอบอย่างละเอียด ซึ่งจะมีการตรวจสอบเอกสารตั้งแต่เดือนมกราคม
ถึงกรกฎาคมที่ผ่านมาเนื่องจากเอกสารการเสียภาษีให้บริษัทของกำนันนก
ก่อนหน้านี้ยี่สิบปีนะที่เขาทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อนะฮะ
ทางบริษัทได้ส่งคืนให้กับเจ้าของไปแล้ว ส่วนข้อมูลว่าจะมีการเกี่ยวข้องหรือว่าผิดปกติ
เกี่ยวกับเส้นทางทางการเงินรายการเสียภาษีอย่างถูกต้องหรือไม่เนี่ย
ต้องนำเอกสารทั้งหมดไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
เราก็มาตรวจค้นสำนักงานบัญชีนะครับเพื่อจะดูเอกสารที่มีความเกี่ยวพันกับ
กิจการของกำนันนกตามที่เราได้ตรวจค้นไปเมื่อวานนี้ครับ
สิ่งที่เขาเกี่ยวข้องเขามีหน้าที่ในการทำบัญชีนะเอกสารที่เกี่ยวข้องก็ที่ส่งมาจาก ทางกำนันนก
เขาก็พิจารณาไปตามเอกสารนั้นครับบริษัทนี้รับทำบัญชีของทั้งพ่อกำนัน
มาตั้งแต่พ่อยุคพ่อกำนันยี่สิบกว่าปีแล้วครับ เบื้องต้นนี้ยังไม่พบพิรุธอะไรใช่ไหมครับ
เจ้าที่กำลังตรวจสอบอยู่ครับ อ่าเมื่อวานสิบห้าวันนี้อีกสามนะฮะ
วันนี้เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบัญชีนะครับ ใช่ค่ะทีนี้จากการบุกตรวจค้นบริษัทของกำนันนกเนี่ย
เจอหลักฐานสำคัญจริงก็คือเจอรถฟอร์จูเนอร์สีขาวใช่ไหมคะ
เมื่อวานนี้ที่ไปจอดซุกอยู่ในบริษัทซึ่งก็คือคันที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดหลายมุมนี่แหละ
ว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยกำนันนกเนี่ยขึ้นรถคันนี้ มีตำรวจคอยขับประกบ ครับ
ตามไปต่างพาหนีไปแล้วมาเจอจอดซุกอยู่ที่นี่
มีการดัดแปลงสภาพเพื่อให้จำไม่ได้คือมีการถอดไฟออกหมดเลยอืมนี่ค่ะ
ฟอร์จูเนอร์คันนี้ทะเบียนสสเก้าเก้าหนึ่งกรุงเทพมหานครนะคะ
ถูกจอดซุกอยู่ที่บริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์จำกัดนี่แหละ คนก็บอกว่าเอ๊ะ
เออเห็นในวงจรปิดแล้วว่ารถคันนี้คือรถคันที่กำนันนกนั่งแล้วก็หนีไปเรื่อยๆเรื่อย
ครับแต่มันมาจอดอยู่ในบริษัทนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะเออมาตอนไหน นั่นน่ะสิ
เพราะว่าตัวกำนันนกเนี่ยก็ไปมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตั้งแต่บ่ายวันที่เจ็ดกันยายน
แล้วทำไมเพิ่งเจอรถเมื่อวานอะ ก่อนหน้านี้มันอยู่ที่ไหน
หรือมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วแล้วไม่มีใครเห็นหรือเปล่า นี่ค่ะอ่า หรือเคลื่อนย้ายไปเรื่อยหรือ ยังไง
ทีมข่าวก็เลยไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะครับหกกันยายนวันเกิดเหตุ
ห้าทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีค่ะไปดูกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับบริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์บริษัทของกำนันนก
จะเห็นแสงไฟของรถฟอร์จูเนอร์คันสีขาวขับเข้ามาที่หมู่บ้านนี้
หลังเกิดเหตุการณ์ยิงสารวัตรสิวได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ ฟอร์จูเนอร์คันนี้เนี่ย
ถูกเอามาซ่อนเอาไว้โดยขับเลี้ยวไปทางซ้ายของกล้องวงจรปิดแล้วก็ขับถอยหลังเข้าไปในซอยหนึ่ง
ก่อนจะหันหัวกลับรถออกไปข้างนอกแล้วก็ขับออกจากหมู่บ้านไปอย่างรวดเร็วค่ะ
นี่ นี่นะ หักหัวแล้วก็ถอยหลังเข้าซอยแล้วเห็นไหม พอถอยหลังเข้าซอยเสร็จปุ๊บ
นี่ตามกล้องวงจรปิดเลยนะคะ นี่ค่ะหักพวงมาลัยขวาแล้วก็ขับออกไปเลย
แล้วรถคันนี้ก็เลี้ยวขวาไปที่บริษัทกำนันนกค่ะ ขับไปจอดซุกเอาไว้
นี่นี่จังหวะเห็นเลี้ยวขวาเข้าไปใช่ไหมคะดูตามไฟเนี่ยนั่นคือเลี้ยวเข้าบริษัทกำนันนกไปแล้ว
มันเป็นยังไงมายังไงหกกันยายนสามทุ่มสามสิบสี่นาทีค่ะ
เป็นนาทีขบวนรถของกำนันนกฟอร์จูเนอร์สีขาวพร้อมตำรวจเนี่ย

จอดอยู่ตรงจุดยูเทิร์นแล้วก็ยูเทิร์นกลับรถไป
แล้วหลังจากนั้นฟอร์จูเนอร์คันนี้ก็ขับวนรอบตัวเมืองนครปฐม
่งหน้าไปตามเส้นทางวัดตากล้อง
คิดว่าน่าจะมีการแวะกลับบ้านพักกำนันนกด้วย
อาจจะมีการนัดพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

จะขับกลับมาที่บริษัทปพัฒนารุ่งโรศเกือบเกือบเที่ยงคืน
ก็คือใช้เวลาประมาณสักสองถึงสามชั่วโมง

ซึ่งแปลว่ากำนันนกเองก็ไม่ได้หลบหนีออกนอกพื้นที่นครปฐม

มีรายงานว่ากำนันนกจริงที่ซ่อนตัวก็ซ่อนตัวอยู่ที่

ขอเข้ามอบตัวตอนบ่ายที่สพมนครปฐม
กันยายนมีการปูพรมบุคคลบริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์
ถึงได้เจอฟอร์จูเนอร์คันนี้

กรมทางหลวงค่ะ

หรือเขาแจกให้ใครติดก็ได้

แต่เบื้องต้นอย่างที่บอกพิสูจน์หลักฐานนี่คือเขา

คือทั้งลายนิ้วมือทั้งดีเอนเอคือเก็บทุกอย่างหมดแล้ว
เดี๋ยวให้พิสูจน์หลักฐานทำงานสักครู่หนึ่งก่อน

พี่ที่อาจจะทำงานอยู่ที่กรมทางหลวง

ช่วยบอกเราหน่อยเอาทีมงานเอาสติ๊กเกอร์

ขึ้นหน้าจอให้ดูอีกทีสินี่
เผื่อใครทำงานอยู่กรมทางหลวงช่วยบอกหน่อยนะฮะ

อันนี้ปกติใช้กันเป็นปกติอยู่แล้ว

หรือคนที่ได้มาต้องต้องเป็นข้าราชการ

ถึงจะขออนุญาตทำสติ๊กเกอร์แบบนี้ได้

ต้องเป็นต้องเป็นใครถึงจะสามารถติดสติ๊กเกอร์แบบนี้ที่รถได้

ช่วงก่อนสองทุ่มนี่แหละนะครับ

นายประสงค์ไซไกรกระ

คนนี้ที่เราไปยืนอยู่เมื่อสักครู่นี้

อันนี้ออกจากห้องสอบรอบสองใช่ไหมพี่อุ๋ย

เอามาสอบตอนรอบแรก

ได้ปืนมาพาออกมาพากลับมาสอบต่อ

นำออกมาล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เอง
นักข่าวก็พยายามสอบถามเรื่องราวต่างนะครับ

เขาเห็นเดินถือปืนสายไปสายมา

แต่ว่าเขาไม่ได้ตอบอะไรนะฮะ ค่ะ

แต่ดูจากแววตาที่เห็นก็ดู
เขาก็ตกอกตกใจนั่นแหละ กองทัพสื่อมาเยอะเหลือเกิน
นี่ เข้าไปในห้องสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ออกมาไม่เกินสามนาทีออกมาคราวนี้
ตำรวจก็พาขึ้นรถไปนะฮะออกจากพื้นที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
เพื่อจะไปที่สพเมืองนครปฐมนะฮะเพราะว่าเป็น จุดคดีหลักนะครับ
ซึ่งจะพาไปแจ้งข้อกล่าวหาความผิดเบื้องต้นอันดับแรกก่อนคือเรื่องการครอบครองอาวุธปืนผิดมือ
ค่ะ เพราะปืนที่ได้มาเนี่ยตรวจสอบแล้วเป็นของอบตคนหนึ่ง ค่ะ
ไม่ได้เป็นของเขาไม่ได้เป็นของนายประสงค์นะครับพฤติการที่ถือปืนในวันเกิดเหตุ
นายประสงค์นะฮะอ้างว่า ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น เลยเอาปืนของตัวเองออกมาเพื่อป้องกันตัว
นั่นแสดงว่าเป็นการถือปืนหลังยิงแล้วคุณอรัชพร อ่า ค่ะ
เขาอ้างว่าเขาได้ยินเสียงปืนในงานมันดังขึ้น
เขาก็เลยต้องเอาปืนของตัวเองเนี่ยออกมา เพื่อป้องกันตัว ขึ้นลำ
แล้วก็แล้วก็เดินไปรอบงานเหรอคะ แสดงว่าคงเป็นช่วงชุลมุนวุ่นวายหลังจากเกิดเหตุ
เสียงปืนดังขึ้นแล้วพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากับนายประสงค์
ณขณะนี้นะครับ ก็คือมีปืนไว้ในครอบครองแล้วก็ครอบครองปืนผู้อื่นโดยมิชอบ
ถ้าเรื่องพรบออาวุธปืนเนี่ยมีโทษจำคุกหกเดือนถึงห้า
ปีปรับ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ที่เหลือต้องขยายผลต่อ ครับ อ่า ค่ะ
ทีนี้ต้องบอกแบบนี้ค่ะตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายคนก็มองนะคะว่า
หลังหน่องท่าผามีกำนันนกใช่ไหมที่เป็นคนพยักหน้าให้ลั่นไก่

ลองนึกลองนึกภาพตามย้อนกลับไปในวันที่หน่องท่าผา
วินาทีที่หนองท่าผาลั่นไกยิงสารวัตรสิวไปแล้ว

คนตรงนั้นตกใจและแตกตื่นกันหมด
ชิดให้เก็บให้ทำลายหลักฐานเอาเซิร์ฟเวอร์ไปทิ้งเช็ดรอยคราบเลือดแล้วยังพากันกลับไปตั้งหลักที่บ้านได้ หน่องท่าผาไปด้วยนะ
ผาไปด้วย ใช่ค่ะตำรวจ ระดับผู้บังคับการ ไปถึงบ้านกำนันนกแล้วถึงแยกกันหนี
เลยมีการเสนอนะคะที่เกษียณอายุราชการไปแล้วเนี่ยนะ อ๋ออดีตตำรวจเขาก็เลยบอกมา
เขามองมาแบบนั้นว่าไปแกะรอยการใช้โทรศัพท์กำนันนก
แล้วก็ตำรวจทั้งหกนายที่โดนออกหมายจับฝากขังไปแล้วแล้วก็พักพวกหน่อย
เพราะเชื่อว่ามันน่าจะมีคนสั่งการใหญ่อยู่เบื้องหลังกำนันนกอีกทีด้วยซ้ำ
คือถ้าชุดสืบสวนคลี่คลายคดีกำลังทำคดีอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งจบแค่ตรงนี้
ค่ะอย่าเพิ่งไปตัดแค่ที่กำนันนก ดูหน่อยซิว่าตำรวจหกนายที่มาช่วยกำนันนกกับหน่องท่าผา
หรือตัวกำนันนกเองเนี่ยในคืนวันเกิดเหตุช่วงที่หนีเนี่ย
โทรหาใครบ้าง ไล่ไปให้สุดเลยเบอร์กี่เบอร์มีเท่าไหร่
และไม่ได้ตอบตรวจสอบแค่ของกำนันนกนะเอาของหน่องของกำนันนกของตำรวจหกนายที่เป็นทีมคุ้มกัน
กำนันนกและหน่อง แล้วก็พักพวกด้วย โบ๊ทเอยเก่งเอยเอาทุกคนอะ
เอางี้ดีกว่า ว่าไอ้สิ่งต่างที่ทำกันเนี่ยเอาปืนไปซ่อนเอาเซิร์ฟ
ถอดเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ไปทิ้งคลองเพราะว่าจำได้ไหมภาพในกล้องวงจรปิดที่เห็นโบ๊ท
ครองอะ พอทิ้งวงจรปิดเซิร์ฟเวอร์ตัวแรกแล้วอะ คุยโทรศัพท์ใช่ไหม ใช่
ไอ้ตัวที่สองระหว่างหาที่ทิ้งอะค่ะโทรศัพท์คุยกับใคร ถูกต้อง
ใช่ไหม ใช่ค่ะคือประเด็นที่ทำให้นายตำรวจระดับผู้บังคับการท่าน
ผู้บังคับการท่านนี้เชื่อว่าการหลบหนีของกำนันนกกับหนองท่าผา
จะต้องมีคนช่วยหรือมีคนบงการใหญ่อยู่เบื้องหลังเนี่ย

เพราะว่าคือตั้งแต่เหตุการณ์ทั้งหมดมาเนี่ย

วินาทีนั้นไม่สามารถคิดเองได้หรอกว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง
จะต้องมีการติดต่อบุคคลสำคัญเพื่อสอบถามหรือว่าปรึกษาว่าเอายังไงต่อดี

รวมไปถึงมือถือตำรวจทุกคนในงานเขาต้องตรวจสอบนะคะ
โดยเฉพาะในกลุ่มที่ช่วยเหลือสารวัตรสิว
และคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล ก็ต้องตรวจสอบค่ะ
เขาบอกว่าอาจจะได้ข้อมูลสาวไปถึงผู้บงการจริงก็ได้
ไปในวันเกิดเหตุกำนันนกสั่งให้คนงานทำลายหลักฐานใช่ไหมคะคราบเลือดที่ติดตรงเก้าอี้โต๊ะจีนทำความสะ
อาดพื้นแล้วก็ให้คนงานเนี่ยกลับบ้าน
สั่งให้โบ๊ทเอาเซิร์ฟเวอร์วงจรปิดไปทิ้ง
สั่งให้เก่งเอาปืนที่หน่องใช้ยิงไปทำลาย
มันดูเป็นขั้นเป็นตอนมันดูแหม่

แล้ววงจรปิดเนี่ยมันก็มีภาพยืนยันแล้วว่าตอนที่กำนันนกกลับบ้านพร้อมกับพักพ
มีหนองท่าผาร่วมไปด้วยเนี่ยมีตำรวจนำทีมคุ้มกันพาไปถึงบ้านพักที่ตากล้อง
ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ถึงสองกิโลเมตร

แล้วถึงค่อยเห็นภาพของโบ๊ทขี่รถออกมาเพื่อเอาเซิร์ฟเวอร์ไปทิ้ง

ตัวแรกทิ้งเสร็จตัวที่สองนี่เหมือนคุยกับใครวนไปวนมาไม่รู้จะหาที่ทิ้งที่ไหนอะ
สุดท้ายก็ทิ้งในคลองห่างจากบ้านแค่แปดร้อยเมตร
ซึ่งหลังจากที่โบ๊ทเอาเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดไปโยนทิ้งน้ำ
เก่งก็เอาปืนที่หน่องท่าผาใช้ยิงสารวัสสิวกลับไปบ้าน

ส่วนกำนันนกกับหนองท่าผาแยกย้ายกันหลบหนี
กำนันนกขอมอบตัวบ่ายวันถัดมาคือวันที่เจ็ด
แล้วก็ทำหนังสือชี้แจงว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้อง

ทำหนังสือชี้ไวเหมือนกันนะ
ทำหนังสือชี้แจงได้ด้วยนะคะ
แล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวออกมาขอต่อสู้คดีด้วย

ซึ่งเขามองว่าอ้าวถ้าเกิดสมมุติว่า
เราไม่ได้เกี่ยวข้องใช่ไหมไม่ได้เป็นคนสั่ง
จะไม่คิดยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวขอต่อสู้คดีซะหน่อยเหรอ
อันนี้ก็ดูแบบเอาเลยคุณตำรวจเต็มที่ทำตามกระบวนการของกฎหมายได้ทุกอย่างเลย
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่บางคนก็เขาตั้งข้อสงสัยนะคะ
รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งหน่องท่าผาก็ถูกวิสามันฆาตกรรมตั้งแต่เช้าตรู่ตีห้าเลย
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไงนะหน่องเปิดฉากยิงใส่ตำรวจก่อนใช่ไหมคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยต้องยิงตอบโต้
แต่เอาจริงนักสืบโซเชียลหลายคนเขาก็บอกว่า
มันเหมือนวางแผนมาเอ๊ะนี่มีที่ปรึกษามีกุญสือแนะนำหรือเปล่า
อืมคนตั้งข้อสังเกตกันเยอะครับยิ่งการที่กำนันนกอะ
ไม่ขอให้ทนายประกันตัวทั้งที่ก็มีตำแหน่งมีหลักทรัพย์มหาศาล
จะยื่นขอประกันตัวตามสิทธิ์ก็ได้ทั้งที่เขามามอบตัวเองใช่ไหมหมายจับยังไม่
ออกใช่ไหม อ่าศาลจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตเนี่ยอันนั้นเนี่ยเป็นดุลยพินิจของศาลก็จริงแต่เขามีสิทธิ์ที่จะทำได้ตำแหน่งหลักทรัพย์ต่างๆทำได้หมดเลยแต่เขาก็เลือกที่จะไม่ทำ เลยยิ่งทำให้คนสงสัยว่ามีคนแนะนำมาแล้วหรือเปล่า ว่าให้ทำตามขั้นตอนนี้ไปก่อน เออ อืม
หรืออยู่ในเรือนจำอาจจะปลอดภัยกว่าการออกมาใช้ชีวิตต่อสู้คดีด้านนอกหรือเปล่า
อะแต่ก็ต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นการวิเคราะห์แล้วก็เป็นความคิดเห็นของอดีตตำรวจ
ผู้บังคับการนายนี้ที่เชื่อว่าน่าจะมีกุญซือหรือใครที่อาจจะเป็นผู้บงการหรือผู้สั่งการใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังอีกทีนึง
แต่ก็เชื่อว่าแหม ชุดสืบชุดนี้นี่ก็ไม่ใช่ชุดที่ไม่เคยทำงานใหญ่ใหญ่มาก่อน
ชุดของบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กนำเองด้วยแถมบิ๊กต่อก็ลงมาดูด้วย
เชื่อว่าน่าจะมีการนำโทรศัพท์มือถือไปตรวจสอบทั้งหมดแล้วแต่คงจะรอหลักฐานที่มันชัดเจน
ไม่ว่าจะเป็นวงจรปิดคำสารภาพที่ตอนนี้ก็ถูกกดดันอย่างหนักเนี่ยนะคะ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูแหละว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีหลักฐานแบบไหนออกมาเพิ่มเติม
เพื่อทำให้สำนวนนี้มันรัดกลุ่มหรือว่าแน่นมากขึ้น อ่าทุกผู้ชมครับ
เรื่องของกำนันนกเนี่ยก็อย่างที่ทราบนะฮะอิทธิพลบารมีต่าง
หรือว่าการจะเป็นมาเฟียพื้นที่ในการประมูลงานก่อสร้างพวกนี้
เจ้าหน้าที่กำลังไล่สางพวกนี้อยู่อ่าก็สิบสองปีที่ผ่านมาประมูลงานโครงการก่อสร้างไปได้เนี่ยโอ้โห
พันกว่าโครงการใช่ไหม พันสี่ร้อยพันห้าร้อยโครงการ
นะมูลค่าหลายพันล้านบาท แล้วการที่ต้องไปรู้จักคนเยอะเยอะ ค่ะ
โดยเฉพาะตำรวจทางหลวงมันมีเรื่องของรถบรรทุกของตัวเองอีกใช่ไหม
การประมูลงานเนี่ยในสองโครงการที่ ดี เอส ไอ จับตาดูอยู่มูลค่าเกินสามสิบล้านทั้งสองโครงการเนี่ยนะฮะ
มันหลักสามร้อยกว่าล้านอะใช่สามร้อยห้าสิบล้านอันหนึ่ง
มีคนซื้อซองประมูลเนี่ยสามสิบกว่าราย ถึงเวลาเนี่ยยื่นเข้ามาแค่สาม สามสิบสองราย
ค่ะ ใช่ แล้วกำนันนกได้ เนี่ยเขากำลังตรวจสอบว่ามันมีเรื่องหัวประมูลไหมใช้อิทธิพลอะไรไปข่มขู่เขาหรือเปล่า
อ่า ไม่รู้ว่าคดีนี้มันจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวอย่างไรนะ ค่ะ
แต่เราได้คุยกับเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างบริษัทหนึ่งเขาอยู่อายุทยา
ค่ะ นะฮะเขาชนะการประมูลก่อสร้างทำถนนในพื้นที่อบตหนองงูเหลือมที่นครปฐม
ก็คือผ่านเว็บไซต์นั่นแหละค่ะ ยื่นประมูลซื้อซองอะไรเนี่ยไม่มีใครรู้หรอกว่าใครยื่นอะไรยังไงบ้าง
ใช่จะไม่มีใครเห็นตัวเลขนอกจากคนที่ดูแลเว็บหรือว่ารู้สึกว่าจะเป็นความรับผิดชอบของ
เขาบอกเขาก็ไม่รู้หรอกว่าในพื้นที่มีใครกำนันนกอะไรยังไงใครใหญ่ใครครองพื้นที่
เอาเป็นว่าเขายื่นไปแล้วเขาได้งาน ปรากฏว่าพอได้งานแล้ว ถูกยิงฮะถูกไล่ยิงฮะ
ไม่ได้ยิงตัวเขานะแต่มายิงในพื้นที่ก่อสร้างของเขาที่ต้องเข้าไปทำงาน
ซึ่งเขาก็ไม่รู้หรอกว่าจะเกี่ยวกับกำนันนกหรือเปล่านะแต่เขาเขาได้งานที่นครปฐมแล้วเขาเจออย่างนี้
พฤศจิกายนหกห้านะฮะปลายปีที่ผ่านมานี่เองวันนั้นเนี่ยมีกลุ่มคนร้ายขับรถกระบะ
นี่อันนี้ภาพเกิดเหตุวันนั้นนะครับยี่สิบเก้าพฤศจิกายนหกห้าเป็นข่าวอะตอนนั้นอะ ค่ะ
ฮะมีคนขับรถกระบะใช้ปืนกระหน่ำยิงรถบรรทุกของบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
กำลังทำถนนที่ตะบนหนองงูเหลือมในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ที่ประมูลงานชนะบริษัทก่อสร้างซึ่งงานนี้เนี่ย
นกก็ยื่นประมูลเหมือนกัน แต่แพ้บริษัทนี้ตอนนั้นไม่มีใครบาดเจ็บนะฮะนี่ ค่ะ
แต่รถบรรทุกหกล้อที่ถูกยิงเนี่ยมีรอยกระสุนปืนเก้านัด โอ้โห
มีรถฟอร์จูเนอร์มีรอยกระสุนปืนอีกสี่นัดนะฮะ นี่ นี่รอยต่างๆนะฮะ
แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ย มีรถตำรวจนะฮะที่เป็นญาติของเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างอะ
ค่ะ ถูกยิงไปด้วยมีรถจักรยานยนต์ถูกกระสุนปืนไปอีกสองนัด
นะกระสุนเนี่ยเจาะเข้าไปถึงประตูร้านก๋วยเตี๋ยวแถวนั้นอีกสองนัด
โดนกระถางต้นไม้อีกนัดหนึ่ง อย่างนี้เรียกว่ากราดยิงเลยไหมเนี่ย นี่
นั่นสิคะ โอ้โหขับมาแล้วกราดยิงใส่เลยนะครับ
คนงานบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีหนึ่งตอนนั้นกำลังนั่งดื่มกินกันอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยว
เพื่อจะคอยเฝ้า รถบรรทุกที่ใช้ทำงานลาดยางมะตอยบนถนน อยู่ๆคนร้ายขับรถกระบะสีดำมา
เป็นกระบะตอนครึ่งใช้ปืนกระหน่ำยิงต่อเนื่องหลายนัด
ตอนนั้นต้องพากันวิ่งหนีตายนี่กระบะคันนี้นะฮะ
หลังจากยิงจนหนำใจแล้วคนงานก่อสร้างเขาบอกงี้เลยนะ
คนร้ายก็ขับรถหลบหนีไปเขาก็ไปแจ้งตำรวจกัน
ตำรวจตั้งเป้าว่าอาจจะมาจากปมความขัดแย้งทางธุรกิจ
ซึ่งจนถึงขณะนี้คดียังเงียบอยู่ และยังไม่รู้ว่าใครก่อเหตุยิง ค่ะ
เราไปคุยกับเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างบริษัทนี้นะฮะ
หลังจากเกิดเหตุในวันนั้นปลายปีที่แล้ว เขาบอกว่าเขาเนี่ย มีบริษัทรับเหมาก่อสร้าง อยู่ที่อยุธยา
ประมูลงานก่อสร้างทำถนน ก็เห็นว่ามีงานของอบตหนองงูเหลือมที่นครปฐมนะฮะก็ประมูลเมื่อปีหกห้า
นี่คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวเราไปคุยด้วยนะฮะแล้วเขาก็ไม่รู้จักกำนันนกด้วย
เพราะบริษัทเขาอยู่ยุธยาเขาไม่รู้เรื่องทางนครปฐมอะไร
ครั้งนั้นเป็นการประมูลงานในพื้นที่นครปฐมครั้งแรกของบริษัทเขาด้วย
ยื่นประมูลปุ๊บชนะการประมูลเลย
คืนแรกหลังจากชนะการประมูลก็ต้องเข้าทำงานใช่ไหม

นั่นคือคืนแรกเลยนะฮะที่เกิดเหตุเนี่ย
เขาให้ลูกน้องเอารถเอาอุปกรณ์ลงพื้นที่เพื่อเตรียมทำงาน
ไปถึงก็ถูกรับน้องเลยถูกยิงเลย
เขาบอกเขาชนะการประมูลงานก่อสร้างมาหลายพื้นที่
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
เหตุการณ์ในวันนั้นก็ให้ลูกน้องเนี่ยไปแจ้งความที่
สพมนครปฐมชุดสืบสวนก็มาไล่ภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อติดตามหาตัวคนร้ายก็ได้ภาพมา

เห็นไหมก็เป็นรถกระบะคันนั้นนะครับแต่ก็ยังจับไม่ได้
ไม่รู้ว่าใครเป็นคนสั่งใครเป็นคนก่อเหตุ
เจ้าของพื้นที่ที่อนุญาตให้จอดรถเนี่ย
ก็เป็นผู้เสียหายด้วยนะเพราะว่าเขาก็มีร่องรอยที่ถูกกระสุนปืนเข้าไป
เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหเขาก็ไม่รู้นะว่าเหตุการณ์นี้
มันเกี่ยวข้องกับกำนันนกหรือเปล่านะเขาไม่แน่ใจ
แต่เอาเป็นว่าพอได้งานที่นครปฐมแล้วก็เจอเหตุการณ์แบบนี้
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ครับ ครับ อืมอืมอืมแต่ว่าเกิดขึ้นจริงอ่าแล้วก็หลังจากนั้นพอทำถนนเสร็จ
เขาเก็บอุปกรณ์ไปเคลื่อนย้ายรถไปมีเหตุการณ์ลักษณะนี้อีกไหม ไม่มีครับ
อืมแล้วก็เรื่องเงียบหายไป ครับ นี่คุณระวีการนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ ลงพื้นที่ไปนะครับ เพื่อจะไปตามเรื่องนี้นะฮะ
แล้วก็ไปตามความคืบหน้าทางคดีนะครับทำให้ทราบว่าเหตุการณ์เนี่ยผ่านมาสิบเดือนแล้ว
ค่ะ ตำรวจยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้นะครับ
ทางฝั่งผู้เสียหายก็เลยบอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยตามคดีให้อีกครั้งหนึ่ง
ไม่ใช่แค่ผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้างที่รถของเขาถูกยิงนะ ค่ะ
เนี่ยร้านค้าแถวนี้ก็โดนไปด้วยอ่าอ้าวเดี๋ยวก็รอแล้วกันนะฮะ
ว่าสภ.เมืองนครปฐมจะว่ายังไงคดีนี้ยังไม่คืบหน้า
ระหว่างรอเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดรอแถลงนี่ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งกำนันของกำนันนก
เพราะหลายคนก็บอกว่า คือกำนันนกเป็นผู้ใหญ่ได้แค่ประมาณแบบเดือนเดียวเอง
ยี่สิบวันถ้าเอาจริงแล้วก็เป็นกำนันเลยแล้วก็เป็นกำนันมาตลอดเก้าปี
บางคนก็เลยคล่องใจว่าเอ๊ะเขาเป็นกำนันด้วยตัวเองจริงไหม
เพราะตอนนั้นอายุก็ยี่สิบกว่าเองบางคนก็บอกว่าอ๋อเขาซื้อมาตำแหน่งนี้
เขาก็เลยว่ากันว่าเอาตำแหน่งนี้มันซื้อกันได้เหรอ
เราไปไล่ถามนะวันนี้ถามทั้งชาวบ้านถามทั้งนายอำเภอเมืองนครปฐม
เอาคุยกับนายอำเภอก่อนนะคะอันนี้นายกำนันนกเนาะอืม
คุยกับนายุทธนาโพธิวิหกในอำเภอเมืองนครปฐมเขาบอกว่า
กำนันนกเนี่ยก่อนหน้านี้ในพื้นที่ตำบลตากล้อง
มีกำนันเดิมอยู่กำนันคนเก่าอยู่แล้วเขาออกจากตำแหน่งไป
ซึ่งอันนี้ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเกษียณหรือลาออก แต่มันทำให้ตำแหน่งกำนันเนี่ยว่าง
อำเภอก็เลยมีการเรียกประชุมผู้ใหญ่บ้านสิบหมู่แล้วก็ใช้วิธีการโหวตเลือก
มีคนลงสมัครกำนันสองคนนะคะณตอนนั้น
กำนันนกคือหนึ่งในสองแล้วผลโหวตออกมาเนี่ยผู้ใหญ่บ้านทั้งหมดสิบหมู่ใช่ไหม
ครับปรากฏว่ากำนันนกได้รับการคัดเลือกให้เป็นกำนัน
คือทุกคนโหวตเลือกหกในสี่โหวตเลือกกำนันนก คือตำบลตากล้องเนี่ย
มีอยู่สิบหมู่บ้าน นะฮะซึ่งเวลาที่มีตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านว่างเนี่ย ใช่ค่ะ
ตอนนี้ผู้ใหญ่กำนันในเกษียณหกสิบนะฮะอายุยี่สิบห้าขึ้นไปเนี่ยสมัครได้
อืมพอสมัครผู้ใหญ่คนที่เลือกผู้ใหญ่คือลูกบ้าน อ่าในหมู่บ้านนั้น ค่ะ
ใครถ้ามีคู่แข่งกันนะแล้วเหมือนเลือกตั้งอะอ่า
ใครได้คะแนนเยอะสุดก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน ส่วนกำนันเนี่ย ค่ะ
ถ้ากำนันตำแหน่งกำนันว่าง คนที่จะสมัครกำนันได้ก็คือผู้ใหญ่บ้าน ค่ะ
ใช่ ต้องเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านก่อน ทั้งสิบหมู่บ้าน
เพราะฉะนั้นพอกำนันนกเขาเขาสมัครผู้ใหญ่แทนคุณพ่อเขาใช่ไหม ใช่ค่ะ
มีญาติมาต่อขั้นคนหนึ่งก่อนอะอ่าแล้วกำนันว่างพอดีค่ะ
ก็เลยลงสมัคร ใช่ เขาก็สมัครตำแหน่งกำนัน ซึ่งมีสองมีผู้ใหญ่สองหมู่บ้านที่ชิงตำแหน่งกำนันกัน
ใช่ค่ะ บรรดา ก็หกในสี่ แล้วผู้ใหญ่ สิบคนนี้ ก็คงรวมเจ้าตัวอะไรด้วยนั่นแหละ
ใช่ไหม เขาชนะก็ได้ เป็นกำนัน เลือกกำนันนก ใช่ค่ะซึ่งนายอำเภอเมืองนครปฐมบอกว่า
เรื่องการโหวตเลือกจะมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงไหมเนี่ย ผมขอตอบแบบนี้แล้วกันว่า
ผมยังไม่เคยได้รับการร้องเรียนเรื่องนี้ ที่ผ่านมาตั้งแต่ปฏิบัติหน้าที่ในอำเภอที่นี่มาสองปี
ก็ยังไม่เคยได้รับการร้องเรียนใดเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของกำนันนก
มีประเด็นเขาถามกันมาอีกว่าแล้วที่กำนันนกไม่เคยมารายงานตัวที่ว่าการอำเภอเลยอะ
อ่ามันมันได้เหรอปกติคนได้ตำแหน่งมันไม่ต้องมารายงานตัวอะไรแบบนี้เลยเหรอ
นายอำเภอเมืองนครปฐมบอกว่าถ้าเอาข้อเท็จจริงจริงเนี่ยในส่วนของกำนัน
ไม่ต้องมาปฏิบัติงานที่อำเภออยู่แล้วเพราะมีหน้าที่แค่ประสานงาน
ดูแลตำบลใช่ไหมคะ ดูแลเรื่องบำบัดทุกข์บำรุงสุขของคนในพื้นที่เพราะฉะนั้นจริงๆ ครับ
ก็ไม่ได้เป็นหน้าที่ที่เขาต้องมาอำเภอ ไม่ต้องมารายงานตัวที่อำเภออะไรก็ได้ อ่า
แต่ในอำเภอเวลาจะเรียกจะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ต้องติดต่อได้ใช่ค่ะ
แต่นายอำเภอบอกเขาก็ไม่ได้จำเป็นต้องมารายงานตัวที่อำเภอ
เพราะเขาไม่ได้ทำงานที่นี่
ตัวตำแหน่งอย่างที่ผมอธิบายเมื่อวานว่าตัวตำแหน่งกำนันเนี่ย
ไม่ได้เป็นตำแหน่งที่มีอิทธิพลอะไรแต่ส่วนบุคคล เขาจะไปมีอิทธิพลหรือมีอะไรเนี่ย
มันน่าจะเป็นเรื่องของส่วนบุคคลเขาแต่ตัวตำแหน่งเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้มีเงินของตัวเองไม่ได้มีกองกำลังของตัวเอง
เพราะฉะนั้นในความเป็นอิทธิพลของตำแหน่งมันคงไม่ใช่
ถ้าคุณใช้เงินว่าให้เท่านี้แล้วเลือกผมอย่างเงี้ยโอเคอันนี้อันนี้อันนี้
ถ้ามันมีหลักฐานมันก็ต้องผิดแน่ แต่ถ้าเกิดว่า ถือว่าผิดแน่นอน
จะบอกว่าคนนี้ได้รับเลือกเพราะว่าเพราะว่าเขาพวกเยอะญาติเยอะอันนี้
มัน มันก็คงไม่ใช่จะเรื่องผิดถ้าเราจะเลือกญาติเรา
นี่คือข้อมูลจากนายอำเภอ
เมืองนครปฐมที่ดำรงตำแหน่งมาสองปีถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชา
ใช่ค่ะคุยกับชาวบ้านดีกว่า
ถามชาวบ้านมีชาวบ้านคนหนึ่งเล่าแบบนี้ค่ะ
บอกว่าอ๋อก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนจะมาเป็นกำนันนกอะ
นายนกก็เป็นชาวบ้านชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองคนนึงนี่แหละอ่า
แล้วคุณพ่อก็คือผู้ใหญ่โหดใช่ไหม
ก็ดันให้กำนันนกเนี่ยขึ้นเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง
ผ่านไปเดือนนึงตำแหน่งกำนันตากล้องว่างพอดี
ก็เลยได้รับการคัดเลือกลงสมัครเป็นกำนันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
หลังจากนั้นได้รับเลือกปุ๊บก็เป็นกำนันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเก้าปีค่ะ
ครับ หลายคนอะ ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไปในทิศทางเดียวกันนะคะว่า
เส้นทางการเป็นกำนันของกำนันนกเนี่ย ต้องจ่ายเงิน อืม
จ่ายเงินให้อดีตกำนันคนเก่าที่เหลือเวลาเกษียณราชการอีกสองเดือน
เกษียณครบวาระเนี่ยให้ลาออกด้วยเงินหลักล้าน
เหรอ อันนี้แหล่งข่าวบอกนะอ่า
บอกว่าอีกสองเดือนกำนันตากล้องคนเก่านี้เขาจะเกษียณแล้ว
จ่ายเงินหลักล้านบอกพี่ลาออกไปเลยไม่ต้องรอเกษียณ
สองเดือนก็รอไม่ได้เหรอ อุ้ยตายแล้ว ก็ผมจะขึ้นแล้วอะ
แล้วก็จ่ายเงินซื้อเสียงโหวตด้วยอ่า
หมู่บ้านใช่ไหมใช่ครับเขาบอกจ่ายเงินซื้อเสียงโหวตให้ตัวเอง
เลยทำให้เขาเป็นกำนันด้วยอายุเพียงแค่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกปี
ได้ไปหกได้ไปหกหกเสียง ใช่ค่ะคือหกหมู่บ้าน
หกหมู่บ้านโหวตให้อีกสี่หมู่บ้านไม่โหวตให้กำนันนก อ่า
ก็ถ้าตัดตัวเองไปเสียงหนึ่งก็ ก็คือ หกจากเก้าอะใช่ไหม อืม ใช่ค่ะ
คนในพื้นที่ก็มองว่าการใช้เงินของกำนันนกทั้งหมดเนี้ย
น่าจะต้องมีกุญสือชี้แนะหนุนหลังเพื่อให้ได้ใจคนในพื้นที่
คือไล่ตั้งแต่ชาวบ้านค่ะราชการตำรวจในพื้นที่นอกพื้นที่
คือต้องมีคนแนะนำ ประชุมที่อำเภอไม่ไม่ไปเลย เออ หรอ แล้วคุณได้ตำแหน่งมาได้ยังไงอะพี่ ก็น่าจะเสีย

แล้วผู้ใหญ่บ้านก็ถูกถูกถูกถูกซื้อหมดอะ แล้วก็กำนันเก่าก็โดนจ้างออกไปต้องรู้สึกจะจ้างออกไปล้านกว่าบาทมั้ง โอ้โห

จ้างออกไปเพราะว่ากำลังจะเกษียณพอดีแล้วช่วงนั้นมันจะหมดวาระของ
หกสิบปีเกษียณใช่ป่ะ

อ่าเขาก็เลยต้องรีบจ้างออกออกเสร็จปุ๊บอันนี้ก็ลงลงเลย

บอกว่าจริงกำนันนกเขาเป็นคนดีนะพี่อุ๋ยเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ได้มีพิษมีภัย
ชาวบ้านเดือดร้อนด้วยถนนหนทางทีไรนี่นะบอกกำนันนกปุ๊บ
กำนันนกนี่สั่งคนงานประสานรถให้เข้ามาจัดการช่วยเหลือแบบทันทีเลย
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยค่ะชาวบ้านคนนี้บอกว่ากำนันนกเขาเงินถึง
ชาวบ้านเอ่ยผู้เถ่าผู้แก่ลูกเล็กเด็กแดงก็ชอบไปร่วมงานที่บ้านกำนันนกเสมอ
เพราะว่าไปแล้วเนี่ยมันได้ค่าขนมติดไม้ติดมือกลับมาด้วย
แต่เขาบอกว่าในเรื่องของการเลือกกำนันเนี่ยชาวบ้านคนนี้บอกนะว่า ไม่น่าจะเป็นการซื้อเสียงหรอก อืม เพราะในหมู่นั้นนะผู้ใหญ่ผู้เขาใจดีฮะเขาดูเขา
รู้กันนะเหมือนว่าเขารักกันนะ ชาวบ้านเขาก็รักนะ
คือเวลาพูดถึงเรื่องนี้ทีไรเนี่ยท่านผู้ชมจะส่งข้อความเข้ามาเยอะมาก

ว่ากำนันเนี่ยทำไมต้องให้วาระสี่ปี
ปีแล้วเลือกใหม่ไม่ได้เหรอกำนันผู้ใหญ่เนี่ย

คือถ้าตามตามกฎหมายเลยเนี่ย

แต่ถ้าถอดถอนเพราะผู้ใหญ่บ้านต้องกำนันต้องเป็นผู้ใหญ่บ้าน

อ่าสถานะคือกำนันเนี่ยต้องเป็นผู้ใหญ่บ้านถึงจะสมัครได้

ถ้าคุณไม่พอใจผู้ใหญ่บ้านคุณก็ลงชื่อกันในหมู่บ้านเนี่ย

แต่คำถามก็คือมีชาวบ้านกล้าไหม

จะเกษียณหรือว่าลาออกเองไปก่อนนะฮะ

เมื่อวานคุณรัชพรก็พูดถึงใช่ไหม

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยเราไปที่บ้านของกำนันเต้งนะฮะ
หลังจากเมื่อวานถูกตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจค้น
เพราะถูก กล่าวหาพาดพิงว่าไปมีส่วนร่วมสนับสนุนเป็นนอมินีให้กับกำนันนก
ค่ะนี่นะฮะบ้านกำนันเต้งนะครับก็มีธุรกิจหลายอย่างนะ
เปิดร้านเช่าวัตถุมงคลไอ้ไข่วัดเจดี ขายถั่วทอดสมุนไพรด้วยนะ
แล้วก็มีร้านขายข้าวมันไก่ไปขายอยู่ที่กัมพูชา
กำนันเต้งไปขายอยู่ที่นั่น มีธุรกิจเกี่ยวกับขนส่งด้วยขนส่งของเอกชนเขา
บ้านที่ตำรวจไปตรวจค้นเมื่อวานนี้พบว่าวันนี้ปิดล็อกนะฮะ
กำนันเต้งบอกว่าเมื่อวานนี้ตกใจเหมือนกัน
อยู่ดีๆมีตำรวจมาตรวจค้นไม่ทันตั้งตัวขอยืนยันอีกครั้งว่ากำนันเต้งไม่เคยรู้จักกำนันนกมาก่อนอย่างแน่นอน
บ้านกำนันเต้งเนี่ยเป็นบ้านหลังด้านในนะเป็นรั้วระแนงไม้เชอร่าสีน้ำตาลนะ
ซึ่งตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วหลังจากที่กำเต้งไปทำธุรกิจขายข้าวมันไก่อยู่ที่กัมพูชาได้สองปี
ส่วนธุรกิจที่ไทยของกำนันเต้งมีน้าคอยดูแลให้ ที่หลายคนเรียกกำนันเต้งเพราะตอนเด็กๆมีคนถามเขาว่าโตขึ้นเนี่ยอยากเป็นอะไร
เต้งเนี่ยบอกบอกอยากอยากเป็นกำนัน ผู้ใหญ่เขาเลยแบบแกล้งเรียกตั้งแต่เด็กไง
บ้านอีกหลังที่ว่าเป็นบ้านหลังใหม่ของกำนันเต้งนะฮะก็อยู่ไม่ไกลจากบ้าน ตรงจุดหลังแรกนะฮะนี่ตรงนี้นะฮะเมื่อวานตำรวจก็ไปตรวจค้นนะครับก็มีคนงานที่ดูแลร้านที่เป็นลักษณะของบริษัทขนส่งพัสดุเอกชนเนี่ยที่เปิดอยู่ในตัวบ้านนะบอกบ้านหลังนี้มีพ่อของกำนันเต้งเนี่ยอาศัยอยู่กับลูกชายกำนันเต้งอายุ
นานๆทีกำนันเต้งถึงจะกลับมาที่นี่นะครับ อ่า ก็มีกำนันโต้งด้วยใช่ไหมเมื่อวาน ค่ะจากกำนันเต้งไปกำนันโต้งค่ะ อ่านี่กำนันเต้งเนาะกำนันเต้งที่ไม่ได้เป็นกำนัน แต่ใฝ่ฝันอยากเป็นกำนันก็เลยเรียก กันว่าเป็นกำนันเต้งท่ารีที่ตอนนี้อยู่กัมพูชาใช่ไหม กำนันโต้งค่ะกำนันโต้งนี่คือหนึ่งในบ้านเป้าหมายที่เมื่อวานนี้ตำรวจไปตรวจค้นสิบห้าจุดด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเราก็ส่งผู้สื่อข่าวลงไปตรวจสอบที่บ้านกำอืม อ่า ครับอืม นันโต้งอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนที่ตรวจสอบเนี่ยตำรวจเขาบอกว่าอาจจะมีส่วน
เรื่องกับหัวประมูลกับบริษัทกำนันนกเราส่งคุณสุชาดาลงไปนะคะวันนี้ไม่เจอกำนันโต้งค่ะคือกำนันโต้งนี่เมื่อวานที่ตำรวจไปตรวจสอบเห็นว่าโดนยึดปืนไปด้วย ครับ
วันนี้เจอพี่ชายนะคะ เจอพี่ชายของกำนันโต้งค่ะนายวสันต์เอกจีนสารวัตรกำนันกำนันโต้งนี่ชื่อจริงเขาคือณัฐพลเอกจีนนะคะ
พี่ชายก็บอกว่าเมื่อวานนี้ตำรวจมาตรวจค้นแล้วก็ยึดปืนประจำตำแหน่งสองกระบอกไปตรวจสอบ
ล่าสุดเนี่ยกำนันโต้งก็คือน้องชายไปทำเรื่องขอรับปืนกลับมาแล้วเพราะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับกำนันนก
ส่วนเรื่องหัวประมูลโครงการก่อสร้างเนี่ยผมในฐานะพี่ขอยืนยันเลยว่า
กำนันโต้งน้องชายผมไม่เกี่ยวข้องอย่างแน่นอนเพราะไม่ได้สนิทหรือรู้จักกับกำนันนกขนาดนั้น
มันมีเรื่อง อยากจะรู้ว่ากำนันโต้งเนี่ยมีการแบบหัวประมูลเกี่ยวกับเรื่อง โครงการอะไรพวกนี้หรือเปล่า อ๋อ กำนัน
กำนันเขาไม่รู้หรอก เขาก็ ไม่ได้เกี่ยวเรื่องนี้เพราะว่าเขาทำธุรกิจเขาก็ไม่มีธุรกิจอะไรเขาก็มาใส่พี่น้องอยู่อยู่กับผมนี่แหละ
ปกติแล้วอะกำนันโต้งกับกำนันนกนี่รู้จักกันไหม
ไม่รู้หรอกนะแต่มันเป็นเขตพื้นที่ติดต่อกันเฉย
ถ้ามีก็เหมือนไปคุยกันเรื่องเกี่ยวกับท้องที่ คง
ผมไม่เคยได้ยินแกพูดนะ ไม่เคยได้ยินน้องพูดว่า ไปคุยเรื่องอะไรที่บ้านกำนันนกอะไรเพราะเขตมันก็ติดกัน
พี่ชายยืนยันหนักแน่นว่าโอ๊ยน้องชายผมกำนันโต้งไม่ได้สนิทสนมหรือรู้จักกับกำนันนกขนาดนั้น
แต่ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าโอ้โหนี่สีปึก กำนันนกกับกำนันโต้งนี่สีปึก
แต่สงสัยช่วงนี้มีข่าวก็เลยห่างกันสักพักก่อนหรือเปล่า
ทุ่มเป็นสามทุ่มโดยประมาณใช่ไหม อ่าตอนนี้ตามรายงานบอกว่าบิ๊กโจ๊กก็ ถึงพื้นที่แล้วนะแต่เดี๋ยวจะเข้าไปตรวจสอบก่อน ถึงยังคะ อ่า
ไปดูเรื่องของกล้องวงจรปิดดูเรื่องของหลักฐานต่างก่อน
แล้วถึงจะเปิดแถลงข่าวค่ะผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่น
รับรองว่าแถลงเมื่อไหร่ตัดเข้าให้ดูทันที
ได้ฟังแน่ อยู่ด้วยกันนะอย่าเพิ่งไปไหน ค่ะ

ทุกผู้ชมครับมีบ้านอีกหลังหนึ่งที่วันนี้
เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
เมื่อวานนั้นเมื่อวานนี้คือหนึ่งในสิบห้าจุด ที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะฮะ ค่ะ
เป็นบ้านของจ่าสิบตำรวจกัญชรแก่นสวาสตร์นะฮะ
อยู่ในพื้นที่ตะบนตากล้องนะครับพื้นที่ของกำนันนกนะครับ
ถูกเข้าตรวจค้นเมื่อวานนี้ซึ่งไม่เจอจ่ากัญชรนะฮะ

วันนี้คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราก็ไปคุยด้วยนะครับ

แต่มีเพื่อนบ้านที่บอกว่าปกติบ้านหลังนี้เขาก็ไม่ค่อยสูงสิงกับใครอยู่แล้ว
แล้วตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ก็ไม่เคยเห็นจ่ากัญชรเนี่ยมาที่บ้านนี้เลยสักครั้งหนึ่ง
เท่าที่เห็นบ้านก็จะปิด อยู่แบบนี้ตลอดเหมือนกับไม่มีใครอยู่
ส่วนจะเป็นตำรวจที่รู้จักกำนันนก
หรือว่าคอยดูแลคอยช่วยเหลือเป็นลูกน้องกำนันนกอะไรหรือไม่
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ไม่เห็นอะ เพราะว่าพี่ก็เปิดบ้านตลอด
พี่ก็ไม่เห็นมีรถตำรวจเข้านะ หลังหลังตรงเนี้ยเหรอ พี่ก็เห็นเขาปิดตลอดนะ ใช่ คือเป็นบ้านหลังใหญ่ก็จริงแต่ปิดตลอด
ใช่พี่ไม่ค่อยเห็นมีใครเข้าใครออก
แต่ว่าทุกทีที่ขี่รถผ่านก็ไม่เคยเห็นเขาเปิดประตู
คนแถวนี้รู้จักกำนันนกไหม
ไม่รู้นะเพราะตัวพี่ยังไม่รู้จักเพราะพี่ไม่ใช่คนพื้นที่
เมื่อวานนี้ก็มีพื้นที่เป้าหมาย สิบห้า จุดที่ลงพื้นที่ไปนะครับ
ที่คาดว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับทางกำนันนกนะครับ ค่ะ
มีสองจุดที่สงสัยว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้
ก็คือร้านขายปืน กับบ้านของ ท็อป ไซไกร

ซึ่งวันนี้คุณสุชาดานะครับทุกผู้ชมครับก็ไปที่ร้านขายปืนนะ
คือคุณสุชาดาวันนี้เรียกว่าชีพจรรองเท้าไปทุกที่เลยนะคะ

ซึ่งร้านนี้เนี่ยจากการตรวจค้นเมื่อวานแล้วก็ไม่ได้พบสิ่งผิดกฎหมายอะไร
ได้คุยกับเจ้าของร้านนะคะเขาบอกเขาตกใจมากเลยนะที่อยู่เนี่ยไปเอี่ยวอะไรกับคดีกำนันนกเฉยเลย
ส่วนตัวไม่ได้รู้จักกับกำนันนกแต่รู้จักกับพ่อกำนันนกก็คือผู้ใหญ่โหด
แล้วก็พอจะรู้ว่าพ่อกำนันนกเนี่ยเขาทำกิจการรับเหมาก่อสร้างมีคนนับหน้าถือตาในพื้นที่
ส่วนในประเด็นเรื่องหัวประมูลโครงการเนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเพราะว่าเขาเปิดร้านขายอุปกรณ์ปืน
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเปิดร้านขายอุปกรณ์ปืน คือไม่ได้ขายปืนนะคะขายแค่อุปกรณ์ตกแต่งครับ
ส่วนประเด็นที่ตำรวจตั้งข้อสงสัยว่าพักพวกกำนันนกนี่อาจจะมาเป็นลูกค้าใช้บริการที่ร้านเขาหรือเปล่า
เขาบอกไม่มีแน่นอน ถ้าคนจะเอาปืนไปกระทำความผิดเนี่ย คงไม่มาซื้อของแต่งหรืออุปกรณ์เสริมที่มันเหมือนทำให้มันมีเอกลักษณ์โดดเด่นจนคนจำได้หรือมันเปิดเผยขนาดนั้นหรอก อ่า อืม
ปฐมเนี่ยไม่ไม่มีใครรู้ไม่รู้จักผู้ใหญ่โยชน์เพราะว่าแกทำตรงนี้มายี่สิบสามสิบปี จังหวัดนครปฐมเนี่ยถนนเนี่ย เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผู้โยชน์น่าจะเป็นคนทำ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐม
เมื่อวานนี้ก็ถูกตรวจค้นบ้านเหมือนกันนะคะ
สมุดบัญชีแปดเล่มเครื่องกระสุนปืนยี่สิบห้านัดเป็นปืนลูกซอง
แล้วก็โพยหวยนะคะวันนี้ไปเนี่ยไม่เจอท็อปนะคะ

ท่านผู้ชมครับดูภาพล่าสุดตรงนี้ก่อนนะฮะ
บิ๊กโจ๊กพลเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรมาถึงกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดแล้วนะฮะ

เดินผ่านกล้องไปแล้วนี่เดินเข้าไปตรงด้านในแล้วค่ะ
ก็ ผู้สื่อข่าวของเราคุณบอมอภิวัตบอกว่า
โจ๊กเดี๋ยวจะเข้าไปตรวจสอบเรื่องของหลักฐานต่าง
ภาพจากกล้องวงจรปิดต่างให้เรียบร้อยก่อน

นี่นักข่าวก็ทยอยเข้าไปรอในห้องแถลงข่าวแล้ว

กล้องวงจรปิดในพื้นที่งานเลี้ยง
ที่บริษัทของกำนันนกคืนวันเกิดเหตุหกกันยายน

มันจะเหมือนกับที่พยานแวดล้อมต่างๆที่ถูกเรียกมาสอบแทบทุกวันตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ย

ตรงนี้คือที่นั่งที่คาดว่าเดี๋ยวบิ๊กโจ๊กจะมานั่งนะฮะ

มันจะมีภาพบางส่วนบางมุมที่จะสามารถนำมาเปิดเผยได้หรือไม่

อ่าบอกเล่าให้ฟัง
สื่อก็ไปเยอะเลยนะคดีใหญ่นะคดีใหญ่นะ

คือเราก็เห็นการสนับสนุนโดยทั่วไปอยู่แล้วนะ

ค่ะนะคือเมื่อวานเนี่ยทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ที่เป็นหนึ่งในโครงการที่ตำรวจเขาตรวจสอบกันอยู่ที่ว่าเกินสามสิบล้านอะพี่อุ๋ย
ที่เกาะสร้างถนนสามร้อยห้าสิบล้าน ที่บริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัดของกำนันนกเนี่ยชนะการประมูลมา
คือนักข่าวเราลงไปตรงนี้เป็นถนนทางหลวงหมายเลขสามเจ็ดห้าสายตำบลลำลูกบัวบรรจบทางหลวงหมายเลขสามสี่หก
จริงต้องเสร็จตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมแล้วแต่ว่าตอนนี้เหมือนมันล่าช้าไปนิดหน่อย

ทีนี้บังเอิญเดินไปเจอค่ะป้ายที่เอาไว้ตั้งด่านจราจรของป้อมจราจรดอนตูมอะ ครับ
ไปเห็นว่าไอ้ป้ายสามเหลี่ยมที่มีไฟแว๊บนี่นี่ป้ายหยุดตรวจเนี่ยข้างล่างเห็นไหมคะ
สนับสนุนโดยปจุดพัฒนารุ่งโรศวงเล็บสีแดงข้างล่างขวากำนันนก
แล้วก็เลยส่งคุณธนกรลงสำรวจป้อมตำรวจทางหลวงแล้วก็ป้อมตำรวจท้องที่รอบๆพื้นที่อำเภอเมืองนครปฐมหน่อย
เช่นสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงทับหลวง
ไม่เจอป้ายกำนันนกนะไม่เจอป้ายที่ขึ้นว่าสนับสนุนโดยบริษัทกำนันนกนะคะ
มีแค่หน่วยบริการตำรวจทางหลวงดอนตูมที่อยู่ใกล้กับการก่อสร้างทางหลวงที่บริษัทกำนันนกประมูลไปได้นั่นแหละ
ที่มีป้ายด่านจราจรติดชื่อกำนันนดไว้แต่สภาพก็ค่อนข้างจะดูทรุดโทรมดูเก่าแล้วอะนะคะ
ถามตำรวจประจำป้อมเขาบอกว่าป้ายนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาสร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันต้องทำยังไงถึงจะมีชื่อมาติดไว้แบบนั้น
เพราะว่าเขาเพิ่งย้ายมาอยู่ได้ปีเดียวก็เห็นป้ายนี้มันอยู่มาก่อนเขาแล้ว
ซึ่งก็ไม่ได้มีการจัดเก็บหรือว่าเคลื่อนย้ายป้ายไปไหนก็ตั้งเอาไว้ที่เดิมนี่แหละอยู่ตรงนี้ค่ะข้างๆป้อม
ส่วนป้ายด่านตรวจเนี่ยนะคะตรวจสอบดูตามออนไลน์แล้วเนี่ยก็คือเป็นลักษณะป้าย
สามเหลี่ยมหยดตรวจแบบโปร่ง หนึ่งระบบใช้ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์
ขนาดคือหนึ่งร้อยหกสิบคูณหนึ่งร้อยคูณหกสิบเซนติเมตร
ป้ายขนาด สิบหกคูณหกเก้า เซนติเมตร ติดสติ๊กเกอร์ทึบแสง
ใช้งานได้สะดวกขึ้นล้อกระทะพลาสติกแปดนิ้ว
ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะอันนี้ลักษณะหน้าตาป้ายจะประกอบไปด้วยส่วนต่างๆเหล่านี้ ครับ
ทีนี้ก่อนกลับไปเจอป้ายอีกป้ายหนึ่งค่ะเป็นป้ายบริจาคเพื่อสร้างป้อมบริการของตำบลตากล้อง
อยู่ห่างจากป้อมดอนตูมสิบหกกิโลเมตรนะคะ ไปเจอนี่ค่ะนามสกุลจันคล้าย
ก็เป็นนามสกุลของกำนันนก คนบริจาคเนี่ยคือพ่อและแม่ของกำนันนกนะคะ ก็บริจาคเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
ก็อยู่ลำดับที่สามตามจำนวนเงินที่บริจาค ครับ
เป็นบรรยากาศสดเลยนะคะ กำลังรอการแถลงข่าวอยู่นะครับ
นี่นะฮะ อ่า
ก็เดี๋ยวรอว่าบิ๊กโจ๊กจะมาแถลงตอนไหนอย่างไรเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศสด
ตอนแถลงอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมดูประกอบไปด้วยได้เลย
นี่เจ้าหน้าที่ก็เริ่มจัดเตรียมสถานที่กันแล้วสื่อมวลชนมารอประจำการแล้ว ค่ะ

ผู้ชมครับแน่นอนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สืบเนื่องมาตั้งแต่งานเลี้ยงประจำเดือนในพื้นที่บริษัทของกำนันนก

ที่นครปฐมหกกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
ทำให้เราสูญเสียตำรวจทางหลวงไปสองนายนะ

ในพื้นที่ของนครปฐม
คือตำรวจทางหลวงเนี่ยโดยโครงสร้างเนี่ยจะขึ้นอยู่กับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยเขามีกองบังคับการอยู่หลายกองบังคับการ

หนึ่งในนั้นคือกองบังคับการตำรวจทางหลวง

แล้วกองบังคับการตำรวจทางหลวงเนี่ยจะแยกลงมาเป็นกองกำกับการอีก
มีหนึ่งมีสองใช่ไหมมีถึงแปดแปดนะคะแปดกองกำกับการอ่า
พื้นที่ภาคกลางภาคอีสาน

ภาคตะวันออก กองกำกับการ
เนี่ยคือพื้นที่โซนนครปฐมตรงภาคกลางตรงนี้นะฮะถ้าแปดนี่คือเป็นแบบมอเตอร์เวย์เลย

นครปฐมเนี่ยคือกองกำกับการสอง

พันธุ์ตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงศ์ภูมิกับการสองของตำรวจทางหลวง

ซึ่งเขาก็จะย่อยไปสมมุติถ้ามีนครปฐมมีสี่ห้าจังหวัดที่กองกับการสอง
ภูมิกับเบิ้มดูเนี่ยย่อยลงมาก็อาจจะแยกเป็นจังหวัดที่บีบลงแคบลงมาอีก
เป็นระดับสารวัตรดูค่ะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสารวัตรสิวนะฮะ
หรือว่า พันโนตรีศิวกรสายบัว นะฮะสารวัตรสืบสวนทางหลวงหนึ่ง ค่ะ
กองกำกับการสองตำรวจทางหลวงเห็นไหมจะ ขึ้นอยู่กับกองกำกับการสอง ค่ะ ค่ะ
แต่ท่านเสียชีวิตทั้งสองนายใช่ไหม สารวัตรสิวเสียชีวิต ใช่ค่ะ
ก่อน ค่ะ ในวันเกิดเหตุ ภูมิกับเบิ้ม ท่านมายิงตัวตายในอีกสองสามวันต่อมา
สี่ห้าวันต่อมาค่ะนะฮะที่บ้านพักที่ปฐุมธานีอืม
ล่าสุดวันนี้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ มีคำสั่งแต่งตั้ง
ตำรวจไปปฏิบัติหน้าที่แทนแล้วนะฮะ โดยพันตำรวจเอกภัคพลสุชน
ซึ่งเป็นภูมิกับกลุ่มงานถวายความปลอดภัยของกองบังคับการตำรวจทางหลวง
มีคำสั่งให้ไปรักษารัชการแทนภูมิกับการสอง
กองบังคับการตำรวจทางหลวงอีกตำแหน่งหนึ่ง ก็คือไปรักษาราชการแทนในตำแหน่งของภูมิกับเบิ้ม ค่ะ
แล้วก็ให้พันตำรวจโทนโรธยุวบูรณ์ รองภูมิกับการหก
กองบังคับการป้องกันและปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือบกปปป.
ไปรักษารัชการแทนภูมิกับการสอง รองภูมิกับการสองตำรวจทางหลวงอีกตำแหน่งหนึ่ง
อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะฮะ
พันตำรวจโทกฤษธีรเวชสุวรรณสารวัตรกองกำกับห้า
ของบกปคมก็คือตำรวจปราบรามการค้ามนุษย์
ซึ่งขึ้นอยู่กับสอบสวนกลางเหมือนกัน ค่ะ
มีคำสั่งให้ไปรักษาราชการแทนตำแหน่งสารวัตรกองกำกับการสองตำรวจทางหลวง
นะฮะ อีกตำแหน่งหนึ่ง และให้พันตำรวจตรีกล้าสมบัติพิบูล
สารวัตรกองกำกับการสอง ของกองบังคับการตำรวจปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีบกปอทหรือตำรวจไซเบอร์
ซึ่งขึ้นอยู่กับสอบสวนกลางเหมือนกัน ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งสารวัตร
สถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองตำรวจทางหลวง
โดยขาดจากตำแหน่งเดิมเท่ากับว่าพันตำรวจรีกล้าเนี่ย
ท่านจะไปทำหน้าที่แทนสารวัตรสิว นี่นะฮะ ส่วนพันตำรวจเอกภัคพล ค่ะ
ท่านจะไปรักษาการทำหน้าที่แทนภูมิกับเบิ้ม
นี่โดยมีผลเนี่ยให้มีผล ย้อนหลังไปตั้งแต่
ไปถึงวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมาเลยนะครับนี่นะฮะ
จากข้อมูลเนี่ยพบว่าพันธุตรีกล้านะฮะเคยปฏิบัติหน้าที่เป็นนายเวรของ
พลตำรวจโทจิลภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
สมัยที่พลตำรวจโทจิรพบ เป็นผู้บังคับการกองปราบราม
ค่ะอ่าแล้วก็อย่างที่ทราบ อ่าว่าพลโทจิรภพเนี่ย
หลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนเรื่องสติ๊กเกอร์สวยสติ๊กเกอร์สวยรถบรรทุกนะ
ค่ะ ท่านก็มีการสั่งย้ายแล้วก็ให้สารวัตรสิวเนี่ย
ไปประจำที่ นครปฐมเลยเป็นสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่ง
กองกับการสองของทางหลวงค่ะเพื่อไปปราบเรื่องนี้เลยอืม
ท่านก็ส่งมือดีไปปราบเรื่องสวยรถบรรทุก
เรื่องสวยสติ๊กเกอร์อีกแล้วนะฮะส่วนพันธุ์ตำรวจโทกฤษเนี่ย
เคยปฏิบัติหน้าที่สารวัตรกองกับการสองของตำรวจทางหลวง
รับผิดชอบพื้นที่นครปฐมอยู่สี่ปีอยู่แล้วนะครับ
เราได้คุยกับ พันตำรวจโทกฤษนะฮะหลังมีคำสั่งย้ายให้ไปทำหน้าที่
สารวัตรกำกับกองกับการสองของบกทลนะอีกตำแหน่งหนึ่ง
เป็นพื้นที่เดียวกับสารวัสสิวนะฮะแต่ว่าคนละกองกำกับอ่า
สารวัตรจากองกับการหนึ่งนะฮะ ทางพันตำรวจโทกฤษเนี่ยบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสารวัตรสิวเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย
ไม่น่าเกิดขึ้นเลยสารสิวเป็นรุ่นน้องที่ทำงานดีมาก
เป็นตำรวจตรงฉินเมื่อเกิดเหตุความสูญเสียอ่า
ตัวเองก็ต้องกลับไปทำหน้าที่ตรงนี้ ก็ไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวหรือว่ากังวลอะไร
แต่ยอมรับว่าหลังจากนี้คงทำงานยากขึ้นเพราะหลายฝ่ายจะจับตามอง
อาจทำให้มีอาการเกร็งเกิดขึ้นส่วนกลุ่มที่ลักลอบทำผิดกฎหมาย
ก็คงต้องระมัดระวังมากขึ้นผู้บังคับบัญชากำชับมาว่า
การบรรทุกน้ำหนักเกินของรถบรรทุกเนี่ยต้องเป็นศูนย์นะฮะ ค่ะ
มีไม่ได้เลยเดี๋ยวจะลงไปกำชับผู้ใต้บังคับบัญชาว่า
ห้ามไปนั่งดื่มกินกับผู้นำท้องถิ่น แล้วอาจต้องมีการหมุนเวียนเจ้าหน้าที่ประจำด่าน
นครปฐมไม่ให้เกิดการฝังราก และจะทำให้คนที่จะจ่ายเงินเนี่ย
ไม่สามารถควบคุมเจ้าหน้าที่ที่มาใหม่ได้ ซึ่งทางพันตำรวจโทกฤษนะฮะ
ยอมรับว่าเคยอยู่นครปฐมมาสี่ปี
เคยได้ยินชื่อเสียงของกำนันนกมาบ้างเคยมีผู้ใต้บังคับบัญชามาเตือนเหมือนกัน
ว่าอย่าเข้าไปยุ่งหรือไปรู้จักแม้จะมีผู้ใต้บังคับบัญชาบางคนไปคลุกคลี
แต่ตัวเองจะพยายามเว้นระยะห่าง แต่ก็มีบางครั้งที่ต้องคุยงานกับกำนันในหลายพื้นที่
ซึ่งก็จะมีตัวกำนันนกที่เคยมาคุยด้วยเมื่อก่อนนี้แต่เป็นการคุยงานทั่วไป
พันตำรวจโทกฤษนะครับยังบอกด้วยว่าที่ผ่านมาเนี่ย
มีเพียงตำรวจชั้นศัลยบัตรที่ต้องโยกย้ายตามวงรอบสองปีและสี่ปี
แต่ชั้นประทวนไม่มีการโยกย้ายมันเลยเป็นช่องว่าง
ทำให้เกิดสายสัมพันธ์ของผู้ใต้บังคับบัญชากับผู้ที่มีอิทธิพลในท้องถิ่น
คือลักษณะของไซส์ธุรกิจบ้านนั้นเนี่ยครับ จะ เป็นระดับเกินสามร้อยล้าน อืม
พอพอระดับสามร้อยล้านเนี่ย
มันไม่จำเป็นที่จะต้องมี โลโก้สัญลักษณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับพวก สติกเกอร์ ฮะ
พวกสัญลักษณ์พวกนี้มันเป็นของ เอส เอ็ม อี อย่างเงี้ยครับ อืม
เขาอาจจะมีติดสัญลักษณ์เพื่อเป็นพรรคพวกว่าไซต์งานนี้งานนี้ครับ
แต่ระดับอ่า เอ่อปและวีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาจะเลเวลอีกเลเวลหนึ่งในดาบ หรือว่าสารวัตรอะไรอย่างเงี้ย อืม
ตัวผม เองเขาก็จะยกมือไหว้ก็ ก็รู้จักอ่าให้เขาว่าเป็นคนที่ให้ความเคารพ ฮะ
นะครับแต่ว่าถ้าเขาถ้าเขาดื่มสุราเนี่ย อ่าเขาก็จะประมาณอีกบุคลิกหนึ่งอะครับ
เป็น คนครับแต่อยู่ด้านนอกเนี่ยเขาก็จะเรียบร้อยเรียบร้อย ครับครับ อืม
ครับ อืม เต็มๆเลยแหละเรียกเรียกว่า ติ่มๆเลยแหละแต่ถ้าเมาปุ๊บก็จะอีกขั้วหนึ่งเลย
ขณะที่ผู้การจรูลเกียรตินะครับพลตำรวจโทจรูลเกียรติปานแก้ว
รักษารัชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะฮะบอกว่าตำรวจสองในสี่นาย
ขอยืนยันว่าคือตำรวจที่ทำหน้าที่ดีแล้วก็ตรงฉิน
อ่าแล้วก็ย้ายไปด้วยความเหมาะสมแล้วถูกต้องตรงกับงาน

คุณผู้ชมบอกว้าวุ่นทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียว
อ้าวดูประเด็นเรื่องสวยกันหน่อยไหน
มันกลับมาเรื่องสวยรถบรรทุกกันอีกแล้ว
เพราะว่าคือยังไงคนก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีเรื่องเชื่อมโยงกัน
ธุรกิจของกำนันนกด้วยจนมาเกิดเหตุการณ์สลดแบบนี้นะคะ
เราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ในพื้นที่จังหวัดนครปฐม

แต่คราวนี้เนี่ยมันเป็นสติ๊กเกอร์ตัวอักษรไทย

แต่เขาบอกว่าโอ้ยคุณเดี๋ยวนี้คุณไม่ต้องไปหาหรอกสติ๊กเกอร์อะ
เขาส่งเลขทะเบียนให้ตำรวจในไลน์กันหมดแล้ว

นี่คุณออสซี่ดนรวีลงพื้นที่ไปที่ถนนกำแพงแสนบางเลน

ก็เจอรถบรรทุกวิ่งส่งของเส้นทางนี้เยอะอยู่
ส่วนมากจะเป็นรถบรรทุกแบบหัวเดี่ยวแล้วก็รถพ่วง
บรรทุกพวกหินทรายรวมปูนซีเมนพืชผลทางการเกษตรนะคะ

หน้ากระจกรถเนี่ยนะคะก็จะมีชื่อบริษัทแล้วก็ชื่อบุคคล
ด้านล่างของกระจกหน้าฝั่งซ้ายมีตัวอักษรเห็นไหมสติ๊กเกอร์
กไก่บางคันมีฮอนกฮูก

คุณออสซี่ได้คุยกับคนขับรถบรรทุกสองคันเขาบอกว่าโอ้ผมทำอาชีพนี้มาสามสิบปีแล้ว
แค่เห็นปราดเดียวผมรู้เลยว่าคันไหนบรรทุกเกิน
ส่วนมากที่เกินก็คือบรรทุกเกินเป็นร้อยตันเท่าตัวเพราะตามกฎหมายเนี่ยเขาให้บรรทุกได้แค่ห้าสิบตันใช่ไหมคะ
อยากรู้ไหมว่าดูยังไง เขาบอกดูสามส่วนง่ายๆ ส่วนที่หนึ่งดูรูปลักษณ์ของรถบรรทุกก่อนดูยังไงฮะ อืม
ถ้าคุณเห็นรถบรรทุกที่แต่งหน้ารถมีหลวดลายสติ๊กกงสติ๊กเกอร์สวยงามแต่กระจกทึบแต่งเครื่องยนต์
คอกด้านข้างของตัวรถบรรทุกตีทึบไม่ให้เห็นของที่บรรทุกมาเนี่ย อันเนี้ยเกินชัวร์ อ่า
นี่ข้อสังเกตที่หนึ่งนะดูรูปรักของรถบรรทุกนะครับข้อสังเกตที่สองก้มต่ำเลยค่ะมองยาง
รถบรรทุกที่น้ำหนักเกินเนี่ยยางนี่แบนเรียบติดพื้นถนนเลยแล้วก็จะ
และส่วนที่สามนี่หลับตาก็รู้ได้ เพราะเสียงค่ะ เขาบอกว่าเวลาร เหรอ ฟังเสียง
วิ่งเนี่ยนะยางจะหอนเสียงดังชนิดที่ว่าได้ยินมาแต่ไกลเลยแหละ

มันจะยุบถึงนี่เลยถึงนี่ครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นดอกยางดอก ถ้าถ้าเกิดเกินนะ
ถ้าเป็นดอกยางยางผ้าใบนะครับหกดอกครับดูเลย
หนึ่งหนึ่งดอกดูตรงไหน มันเป็นดอกดอกอยู่อะ
ยางจะจมลงไปหกดอกเลยมันจะแบนออกแบนลงเลย
คอกใหญ่ๆเนี่ยรถแต่งๆสวยๆน่ะพวกนั้นแหละ
พวกที่มีลวดลาย มี ไอ้ กระจก แต่งสวยๆน่ะนั่นแหละไอ้พวกแบก เออ นั่นแหละครับ
นั่นคือสังเกตง่ายๆเลยพอพอแบกอย่างนั้นเนี่ย สวยไหม ครับ สวย
ผมอยากให้ ไปสัมภาษณ์แถว บึงกาฬหนองคาย

เราหินหินนากลางนะ นากลางของบุรภูนะครับ เมืองเลยของบุรภูนี่นะครับ

เดี๋ยวนี้ก็ภาคอีสานก็แถวลงโม่แหละลงโม่ นากลางนั่นแหละ ครับผม

ก็มันก็จะมีตั้งแต่คันละหลักพันจนถึงหลักหมื่นบาทต่อหนึ่งป้อมนะป้อมเดียวนะ
ตอนนี้ก็ยังคงมีบางคันอยู่แหละที่ติดสติ๊กเกอร์หน้ากระจก
ใช้ตัวอักษรไทยเพียงตัวเดียวตามชื่อบริษัทไอ้กอไก่ฮอนกฮูกอะไรค่ะ

ครับพระอาทงพระอาทิตย์อะไรดับแสงกันไปหมดเนี่ย

แจ้งทะเบียนรถในกลุ่มไลน์เลยแทนการติดสติ๊กเกอร์
เห็นทะเบียนปุ๊บเขารู้เหมือนแจ้งทะเบียนที่จอดรถจองล่วงหน้าอย่างนั้นนะคะ

เขาบอกย้อนไปประมาณสักยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา
เขาเองก็เคยติดสติ๊กเกอร์ที่หน้ารถบรรทุกเหมือนกัน
เป็นสัญลักษณ์ให้ทางหลวงให้ตำรวจทางหลวงเนี่ยรู้ว่ารถคันนี้จ่ายสวยแล้ว
จะได้บรรทุกหินทรายคุ้มค่ากับน้ำมันหน่อยเคยรู้เป็นตัวเลขมาว่าเท่าแก่เนี่ย
ต้องจ่ายเงินให้ด่านตำรวจ คันละสี่พันบาทค่ะ
สมมติว่าติดว่าโกเบ้าอย่างเงี้ยตำรวจก็จะรู้แล้วว่าอ๋อโกเบ้านี่จ่าย เออ
เป็นไปได้ไหมอืมไม่ยาวขนาดนั้นเอาแค่ตัวกอไก่
คือเวลาจ่ายสวยไอ้ที่ติดสติ๊กเกอร์เนี่ยไม่ต้องเข้าตาชั่งเหรอ ไม่ไม่ไม่เข้า
ไปทางที่ไม่มีเจ้าช่างหรอกไปเข้าป่าเข้ารกไปแล้ว
แล้วแต่มันจะไปล่ะ พอทราบที่มีข้อมูลมาสมัยก่อนอะ
จ่ายให้หน่วยงานไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ มันเป็นตัวย่อผมไม่รู้อยู่ครับ
ก็ตำรวจนี่แหละ ทางหลวง ทางหลวงนี่แหละ
มันจะรู้กันเลยรู้รู้ไหมแต่ตาชั่งนู่นล่ะ เออ รู้กระทั่งตาชั่ง
คุณออสซี่ลงพื้นที่ไปเนี่ย
ก็ข้อมูลก็ตรงกับที่เมื่อวานนี้ในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ
ผมคุยกับคุณอภิชาติไพรรุ่งโรธประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย
ค่ะ คุณอภิชาติบอกว่าสติ๊กเกอร์ตอนนี้เขาไม่ติดกันแล้ว
ความมันแตกแล้วไง เปลี่ยนมาเป็นคือคือเก็บเงินเหมือนเดิมนะ อ่า ค่ะ
แต่เอาทะเบียนมาแล้วก็ส่งเข้ากรุ๊ปไลน์ให้เจ้าหน้าที่ไปอืม
เดี๋ยวเขาก็จะคอยเคลียร์กันนะฮะ อ่าปัญหามันก็แม่
ไม่รู้จะว่ายังไงนะนี่วันนี้ผมก็คุยกับพลตรีวิสุทธิ์วานิชบุตรนะฮะ ค่ะ
อดีตรองผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แต่เคยเป็นรองผู้บังคับการตำรวจทางหลวง อ่า อ่าท่านว่ายังไงบ้างคะ
เรื่องสวยสติ๊กเกอร์เรื่องสวยรถบรรทุกต่างเรื่องของกำนันนก
คือทางผู้การวิสุทธ์เนี่ยบอกว่าที่กำนันนกต้องการตำรวจทางหลวง
มากินมาเลี้ยงนะมาแสดงบารมีต่างเนี่ย
ก็เพราะว่า มันมีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องกิจการงานก่อสร้างที่ทำอยู่ด้วย
สารวัตรสิวพอไปทำหน้าที่เพื่อไปปราบสวยสติ๊กเกอร์สวยรถบรรทุกแล้วไม่ยอมเนี่ย
มันก็เลยเกิดปัญหานะฮะ เพราะตำรวจทางหลวงมีหน้าที่โดยตรงในการดูแลเรื่องถนนหนทาง
เรื่องของการขนส่งนะครับมันก็จะเอื้อประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของการขนหรือว่าบรรทุก
คุณทำงานก่อสร้างคุณได้งานมายิ่งคุณใช้รถบรรทุกที่วิ่งขนได้เยอะ
แล้ววิ่งเที่ยวน้อยมันก็ได้เร็วใช่ไหมแล้วได้ได้อุปกรณ์ได้ของเยอะ
ไม่ต้องวิ่งหลายเที่ยวมันก็ประหยัดค่าขนส่งมันเอื้อประโยชน์กันหมดนะฮะ
ที่สำคัญก็คือ มันยังเอื้อประโยชน์ไปถึงเวลาที่ประมูลงาน
แล้วไปใช้อิทธิพลไปข่มขู่เขาอะไรเขา แล้วมันไม่สำเร็จ
เอาเป็นว่าเขาได้งาน ตรงนี้มันก็เอื้อประโยชน์ได้อีกนะ ค่ะ อืม
ผมถามเอื้อได้ไงผู้การวิสุทธิ์บอกอ้าว
ก็บริษัทอื่นประมูลงานได้ใช่ไหม บริษัทของกำนันนกเนี่ย ค่ะ
ไม่ได้แต่บริษัทอื่นเนี่ยจะขนรถเอาบรรทุกอะไรเข้ามาเนี่ย
ขนอิดหินดินปูนทรายเนี่ยขนเข้าพื้นที่เนี่ย
ไม่ได้นะคุณรัชพร โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ?
ก็ถูกตำรวจถูกเจ้าหน้าที่อะไรที่เขากำนันนกเขาคอยดูแลเลี้ยงดูอยู่เนี่ย
จับหมด จับตลอด โอ้ก็แปลว่าเขาวิ่งได้เจ้าเดียวอย่างเงี้ยเหรอ?
งานก็ช้าอีกไม่ทันไม่เสร็จสัญญาการก่อสร้างถูกปรับอีก
เสียชื่อเสียเครดิตอะไรอีก บริษัทที่ประมูลงานได้
ก็ต้องไปหากำนันนก กำนันนกก็ต้องบอกอ้าวถ้าอย่างนั้นก็ใช้รถบรรทุกผมไหมล่ะ
ถึงคุณจะมีรถบรรทุกคุณอยู่แล้วแต่มันวิ่งไม่สะดวกนะ
แต่ถ้าของผมผมเคลียร์แล้วว่างั้น อ่านี่มันจะเป็นอย่างนี้
สวยในสวยไปเรื่อยเนอะ มันกินวงรอบหมดทั้งวงรอบอะ
อันนี้ผู้การวิสุทธิ์เล่าให้ฟัง ค่ะ
ต่อให้ประมูลงานไม่ได้คนอื่นได้ไปก็ต้องมาหาเขาใช่
แล้วก็ แล้วก็ ใช่ ใช่ มายอมจ่ายค่าน้ำร้อนน้ำชาให้เขามาใช้รถ บรรทุกของ เขา
ใช่เสร็จแล้ว กำนันวิสุทธ์ก็บอกว่าเออภาคภูมิ
เอานะ และเดี๋ยวจะสบายไปตลอด
เดี๋ยวตอนสร้างเสร็จเลยนะ กิ้งมาบอกด้วยนะ
เดี๋ยวกำนันจะโทรไปบอก คณะกรรมการตรวจรับการจ้าง
อ่าใช่ต้องต้องให้ให้ดำเนินการให้

ไม่ใช่ถึงตรวจ งานผ่านแล้วนะ ก็ยังเบิกเงินยากอีกมันทั้งเออ
ก็จะส่งไปกรมบัญชีกลางก็จะส่งงบเงิบไม่ได้
กำนันกิ้งดีถ้าเกิดภาคภูมิเบิกเงินก็อาจจะประมาณเดือนหนึ่งเดือนครึ่ง
ถ้าผ่านกำนันวิสุทธิ์แล้วก็สิบห้าวัน
โมเดลแบบนี้เรามีเรามีแค่ที่นครปฐมคนเดียวหรือเรามีทุกที่ ทุกจังหวัด
คุณพระครูข้อนี้ไม่น่าไม่น่าแกล้งถามผมเลยมีทุกประเทศทั้งประเทศ มีทั้ง ประเทศ ผมก็ต้อง แกล้งถามผมก็ต้องแกล้งถามอดีตนายตำรวจ โอ้มีทั้งประเทศจะมากจะน้อยจะหนักไม่หนักเท่านั้น
เห็นไหม ครับ นี่มีคนมีคนบอกอย่างนี้ อะไรอะไรก็โทษกำนันทำไมไม่พูดถึงคนที่รับเงินบ้างอะ
มันต้องโทษทั้งหมดนั่นแหละ ตอนนี้กำลังไล่อยู่เห็นไหมแต่ผู้การวิสุทธ์บอก
จะหนักจะเบากว่าเท่านั้นเองเรื่องสติ๊กเกอร์สวยสติ๊กเกอร์นะสวยรถบรรทุกเนี่ยนะฮะ
อดีตรองผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะฮะก็คือพลตรีวิสุทธิ์เนี่ย
บอกว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าเกิดจะจัดการปัญหาให้นี้ให้หมดไปนะคือต้องไม่มีถนนนะ
ไม่มีถนนอ๋อแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเหรอคะแล้วที่ต้องใช้สติ๊กเกอร์เนี่ยเพราะมันเห็นเด่นชัดมันง่าย
คือจะเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นมันก็ใช้ได้หมดอะส่งป้ายทะเบียนส่งเลขทะเบียนให้กัน อะไรต่างๆเนี่ย
แต่สุดท้ายเนี่ยผู้การวิสุทธ์บอกเชื่อเหอะเดี๋ยวพอเรื่องมันเงียบเรื่องมันซาก็ต้องกลับมาใช้สติกเกอร์
เหมือนเดิมเพราะมันง่ายใช่ไหมไม่ต้องมานั่งไล่ดูทะเบียนใช่ไหมอย่างนี้ มันง่ายกว่าขับผ่านเห็นเลย
ต้องมาเปิดไฟล์เปิดกรุ๊ปไลน์ดู อะไรดูแต่ตอนนี้มันก็ต้องยากหน่อยลำบากหน่อย นะเพราะว่าถูกจับตาแล้วส่วยสติ๊กเกอร์เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นรถบรรทุกอย่างเดียวนะฮะ อ๋อ ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ว่าโอ้แบกน้ำหนักวิ่งของอะไรอย่างเดียวคือมันจับได้ทุกอย่างถ้าจะจับจริงๆอะ ไม่ใช่แค่ว่าแค่เรื่องแบกน้ำหนักนะฮะเรื่องทำของตกหล่น เรื่องวิ่งเร็ว ไม่คลุมผ้าอะไรพวกนี้มันจับ
คนที่เขาต้องการทำผิดกฎหมายเนี่ยเขาก็ต้องซื้อนะครับ
หลายฝ่ายมองว่าสวยสติ๊กเกอร์เนี่ยต้องจ่ายไปที่ไหนบ้างในทางหลวงนะครับ
ผู้การวิสุทธ์บอกว่าไอ้ที่บอกว่าต้องจ่ายกับทางหลวงเท่านั้น
มีกี่เสือกี่เสือก็ว่ากันไปเนี่ยอันนี้ไม่จริงเพราะสวยเนี่ย
ไม่ได้จ่ายให้กับเฉพาะตำรวจทางหลวงอย่างเดียวมันต้องจ่ายทั้งหมด
ตำรวจทางหลวงตำรวจท้องที่เจ้าหน้าที่ด่านช่างเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะ
คนที่เขาเป็นเอเย่นทำสติ๊กเกอร์เนี่ยเขารับเงินมาจากผู้ประกอบการรถบรรทุกเนี่ย
เข้าไปเคลียร์ให้หมด เหมือนคุณซื้อประกันชั้นหนึ่งอะ ใช่ไหม
พอเกิดเหตุอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเอเย่นประกันเนี่ยเขาไปจัดการเคลียร์ให้เอง

ถ้าเกิดจะหมดไปนี้นะก็เป็นไปได้ถ้าหากว่าประเทศไทยไม่มีถนน
ถนนไม่มีส่วยสติ๊กเกอร์ก็หมดหมดไปจ่ายหมด
ไม่ว่าจะเป็นทางหลวงไม่ว่าจะเป็นท้องที่ไม่ว่าจะเป็นกรมทาง
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ด่านช่างไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครอง
ไม่ว่าจะเป็นนักข่าวนักข่าวต้องจ่ายเลย
ถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวแม่งทำข่าวแฉอยู่นั่นว่าที่นี่มีร่วมทุนหนักเรื่องจริง
เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาเรื่องสวยสติ๊กเกอร์สวยรถบรรทุก
หากอยากแก้ไขปัญหานี้จริงนะฮะผู้การวิสุทธิ์บอกว่า
ต้องแก้ปัญหาจากภาพรวมทั้งหมดก่อนก็คือหนึ่ง เรื่องการซื้อขายตำแหน่งต้องไม่มี ค่ะ
ตั้งคนดีไปเป็นคนทำงานตั้งแต่ผู้บังคับบัญชาลงไปถึงระดับล่าง
คืออย่างน้อยเนี่ยขอให้มีการตั้งคนดีไป หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วคนไม่ดีเนี่ยหลุดรอดแค่สัก สามสิบ
เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยตำรวจที่ไม่ดีเนี่ยก็จะทำไม่ดี
จะทำไม่ได้นะฮะ อ้าวท่านผู้ชมฮะเมื่อสักครู่นี้ ยังรออยู่ หลายท่านก็รออยู่ นะ ค่ะ ค่ะ
รอกันต่อไปอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะบิ๊กโจ๊กกำลังรอแถลงอยู่เหมือนกัน
ก็ขออนุญาตกลับเรียนสื่อมวลชนนะครับก็สรุปในเรื่องของกล้องนะซึ่งเป็นสิ่งที่ สื่อต้องการคำตอบนะครับ
กล้องเนี่ยมีทั้งหมด สิบห้า ตัวนะครับ จากการกู้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยวันนี้เราเราได้มา สิบสาม ตัวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
นะครับก็เหลืออีกสองกล้องเท่านั้นนะครับซึ่งสองกล้องเนี่ยตอนนี้กำลังเร่งทำอยู่
ก็น่าจะสมบูรณ์ได้พรุ่งนี้นะครับนะก็พรุ่งนี้น่าจะบ่ายหน่อย
นะครับนะเพราะฉะนั้นในภาพทั้งหมด สิบสาม กล้องเนี่ยก็จะเห็นภาพชัดเจน
นะครับเอ่อทีนี้ผมต้องกลับเรียนสื่อว่าเอ่อผมจะไม่สามารถลงรายละเอียดได้ว่า
คนไหนทำอะไรอยู่ยังไงนะครับนะเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องคดี
แล้วมันเป็น มันเป็นข้อมูลในสำนวนการสอบสวนนะครับนะ
ทีนี้ ผมสรุปภาพรวมอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าจาก คำให้การทั้งหมดเนี่ยนะครับของทุกคนเนี่ย

มันขัดแย้งกับข้อเท็จจริง ทั้งสิ้น
นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีการดำเนินการนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
รวมถึงการให้การเท็จต่างนะครับก็จะตามมาด้วย

ส่วนใคร เป็นความผิดแค่ไหนยังไงนะครับเดี๋ยวก็จะประชุมคืนนี้แล้วก็ไล่เรียงไป
ส่วนจะออกหมายจับใครเพิ่มเติมก็เดี๋ยวไล่เรียงต่อ
ส่วนคนไหนที่ไม่ต้องออกไม้จับเจ้าตัวอยู่แล้วเช่นเป็นข้าราชการตำรวจอยู่แล้ว
ว่า คนเจ็บ อยู่ในลักษณะยังไงบ้าง

อันนี้เห็นภาพชัดเจนนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ก็จะสอดรับกับแนวทางการสืบสวนนะ
ซึ่งจะไม่ตรงกับ คำให้การอยู่แล้ว
นะครับนะเพราะฉะนั้นเอ่ออันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงในเวลานี้นะครับนะเอ่อทีนี้
ส่วนรายละเอียดว่าใครยิงใครยังไง
แต่ต้องเรียนว่าปืนมีมากแน่นอนนะครับ

ปืนมีทั้งตำรวจและมีทั้งคนนอก
นะครับนะเดี๋ยวอันนี้เป็นรายละเอียดที่ปรากฏตามภาพนะ
แต่ว่าเอ่อมากกว่านี้ผมเอ่อต้องกราบเรียนขออนุญาตเอ่อ
ไว้ทำงานนะครับนะฮะครับ

ขัดแย้งกันอันนี้อย่างนี้ก่อนนะครับนะแต่ส่วน

นะเอ่อนะครับผมผมเรียนอย่างนี้นะครับนะ วงจรปิดที่เปิดวันนี้เนี่ยค่ะมันเป็นทั้งหมดของจำนวนที่เราได้มาทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ เอ่อ
ยังครับเพราะว่ายังหาอีกสองกล้องนะครับอ่า
วันนี้ก็เรียกได้ว่าได้มาประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวรอกล้องนิดหนึ่งกำลังเร่งทำมันอยู่
วันนี้ก็ทำกันทั้งวันนะครับในส่วนของเจ้าที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐาน
ก็จะต้องใช้เวลาอีกพรุ่งนี้บ่ายๆนะน่าจะทราบคำตอบนะครับ

ในเรื่องการระงับเหตุนะก็ ก็ต่างคนต่างต่างไปต่างคนต่างหนีนะครับ
ก็ไม่มี พูดง่ายว่าก็ไม่ได้มีการทำหน้าที่นะครับ
ไม่มีไม่มีถ้าจับก็ต้องจับได้ตั้งแต่ที่เกิดเหตุแล้วนะครับ

ก็ตอนนี้ เอ่อ ได้แบ่งกลุ่มไปก็จะมีทั้งในส่วนที่
หนึ่งก็หนึ่งช่วยเหลือสองหนีไปเลยนะครับ

สามก็เอ่อเป็นการเอ่อควบคุมพื้นที่นะครับนะ
ส่วนตำรวจก็มีทั้งหนีไปเลย
ทั้ง ทั้งไม่ทำหน้าที่นะครับ

ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียด

เดี๋ยวหลังจากแถลงข่าวเสร็จแล้วก็จะสรุปรายละเอียดนะครับ
นะ ในส่วนของตำรวจยังมีต้องแจ้งความดำเนินคดีจับกุมเพิ่มไหมครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวส่วนนี้เดี๋ยวขอประชุมคืนนี้นะครับ
ในฐานะพยานแล้วให้การ
ไม่ตรงกับ ข้อเท็จจริงก็เป็นการให้การเท็จนะครับนะ จะมีการออกหมายจับเลยไหมคะ ก็ใน

สรุปคืนนี้นะครับถ้าหากว่าเป็นบุคคลที่อยู่
แต่ถ้าเป็นบุคคลที่ไม่อยู่กับเรานะครับนะ

คือในเรื่องการดำเนินคดีเพิ่มเติมนั้นมีแน่นอน
นะครับแต่เดี๋ยวจะประชุมสรุปคืนนี้ว่า
จะต้องสอบใครเพิ่มจะต้องดำเนินคดีใครเพิ่มเติมบ้างนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะเราเพิ่งดูได้เมื่อกี้เมื่อนี้
ยังไม่เห็นในส่วนนั้นมันจะอยู่ในในสองกล้อง
นะครับนะอ่ามันจะอยู่ในสองกล้องเดี๋ยวออกมาก็จะรู้นะครับ
ก็เห็นบุคคลที่อยู่ในภาพเห็นใครว่าทำหน้าที่อะไรเห็นใครว่า
ก่อนเกิดเหตุทำยังไงหลังเกิดเหตุทำยังไงนะครับนะเอ่อ
ก่อนเกิดเหตุใครอยู่ลักษณะยังไงหลังขณะเกิดเหตุ
ใครทำยังไงขณะยิงใครทำยังไงนะขณะใครมีปืนบ้าง
ใครหลังเกิดเหตุใคร ใครโกหกนะว่าช่วยคนเจ็บ
แต่จริงแล้วไม่ได้ช่วยนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ
มันก็ ก็สรุปได้ว่า ทั้งหมดให้การไม่ตรงข้อเท็จจริง
นะครับเอางี้ดีกว่านะครับ แล้วมือยิงอะคะท่านมือยิงยังเป็นคนที่ถูก
มือยิงใช่ใช่คนนี้นะครับมือยิงคนนี้แน่นอนนะครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีครับ อันนี้จะอยู่ในในอีกสองกล้อง
นะครับจะอยู่ในอยู่สองกล้องนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรออีกสองกล้องมา

มันก็ใช่ครับก็เหมือนที่ผมเรียกว่าเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เดี๋ยวต้องรออีกสองกล้องที่จะออกมานะครับนะว่าว่าในโต๊ะอาหารมีการ
ดำเนินการยังไงบ้างนะครับ ก้อนเดียวกันออกมาไม่ครบสิบห้ากล้อง อ๋อไม่ใช่คือเซิร์ฟเวอร์มีสองตัว นะครับ
อันนี้ออกมาออกมาในตัวแรกก่อนอีกตัวหนึ่งกำลังจะดำเนินการมา
นะครับ อ่าใช่ใช่ครับเป็นจุดนั้นนะครับ
อันนี้ยอมรับเป็นจุดสำคัญแต่ว่าไม่ใช่แต่ว่าเรื่องคดี
วันนี้ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับเรื่องคดีกำนันนกเรื่องคดีนายหน่อง
นะครับวันนี้ไม่กังวลเลยนะครับเพราะว่าเอ่อเรามีพยานฐานที่
ชัดเจนมัดอยู่แล้วนะครับนะจากคำให้การจากการสอบสวนพยานบุคคล
จากนิติวิทยาศาสตร์นะครับนะแต่ว่าวันนี้สิ่งที่เรากำลังขยายเพิ่ม
นะครับผมก็ต้องเรียนว่าวันนี้ผมก็พบทั้งผู้ว่าสรงอ
พบทั้งอธิบดีกรมบัญชีกลางนะครับ ทั้งเลขาปปชเลขาปปงนะครับ
วันนี้ก็คุยหมดแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันอังคารสิบโมงก็จะประชุมทุกหน่วยที่นี่นะครับ
นะเพื่อแบ่งกันว่าใครตรวจอะไรบ้างนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ต้องทำต่อการบ้านชุดใหญ่นะครับ
การบ้านชุดใหญ่วันนี้ไม่ใช่เรื่องยิงแล้วแต่การบ้านชุดใหญ่คือการตรวจในเรื่องของเส้นทางการเงินทั้งหมด
นะว่าเงินที่เข้ามาเนี่ยเอ่อถูกต้องหรือไม่นะครับนะ
แล้วก็การประมูลงานทั้งหมดที่เขามีเขาได้งานทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย กว่าโครงการเนี่ย
นะครับเอ่อเป็นการประมูลที่ถูกต้องหรือไม่ นะครับนะ
มีการเสียภาษีหรือไม่วันนี้ผมก็คุยกับท่านอธิบดีกรมสรรพากรนะครับ
วันนี้ทุกส่วนเนี่ยก็ตั้งทีมร่วมกันแล้ววันอังคารสิบโมงประชุมที่นี่นะครับ
นะก็จะแบ่งมอบงานเลยว่าใครตรวจอะไรบ้างเช่นเอ่อ
กรมสรรพากรตรวจอะไรกรมบัญชีกลางตรวจอะไรนะ
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินตรวจเรื่องไหนนะครับ
แล้วก็ในส่วนของปปงตรวจเส้นเงินนะครับนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมต้องเรียกว่าเรื่องเรื่องยิงเอ่อ
เรื่องสั่งให้ยิงเนี่ยนะเราไม่ได้กังวลใจแต่ว่า
วันนี้ที่จะไล่ต่อก็คือการตรวจทั้งหมดนะเพื่อเอ่อ
ดูว่ามีความผิดหรือไม่ถ้ามีความผิดก็ต้องนำไปสู่ความผิดมูลฐาน
ความผิดฐานอาญาฟอกเงินดำเนินคดีความผิดฐานยึดทรัพย์นะครับ
อันนี้เป็นเรื่องเรื่องอันดับสองเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องตามลงมานะครับ
แล้วสองก็ต้องไล่ต่อไปถึง เรื่องเรื่องสวยสติ๊กเกอร์ต่าง
นะครับนะว่า การประกอบกิจการเนี่ยมีการประกอบกิจการ
น้ำหนักเกินไหมนะถ้าน้ำหนักเกินก็ต้องไล่ไปต่อนะครับ
อย่าลืมนะครับว่าวันนี้มันต้องไล่ไปทั้งหมดนะครับนะ
ไปถึงตัวเจ้าที่รัฐด้วยนะครับมันไม่ได้จบแค่นี้นะครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้มันจะไปเกี่ยวพันธุ์ทั้งหมด
นะครับนะก็ต้องต้องกลับเรียนส่วนนี้นะครับ
ก็ต้องตรวจทั้งหมดนะครับนะก็ต้องตรวจทั้งหมดถ้าถ้า
เป็นบริษัทที่อยู่ในการประมูลนะครับก็ต้องตรวจทั้งหมดนะครับ
นะ คือมันบอกช่วยแต่ไม่ได้ช่วยมีกี่รายครับที่บอกว่าอ้างว่าช่วยครับ เอ
เอ่อผมผมระบุไม่ได้นะมัน มันเยอะนะมัน
เดี๋ยวขอไม่เอ่ยแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นหลักฐานในสำนวน
นะครับ เอาว่าเลย กล้องวงจรปิดที่ล่าสุดที่ออกไปนี่สอดคล้องกันไหมครับหรือว่า เอ่อภาพภาพสอดคล้องกัน

ตอบไม่ได้มันมันมันไม่ได้มันลงลึกสำนวนนะ
อันนี้ต้องกลับเรียนขออนุญาต อ่าอันนี้ตอบไม่ได้นะครับ
อ่ามันมันเป็นพยานฐานในสำนวนคือ
เอ่อคนนี้เดี๋ยวต้องเรียกมาสอบใหม่นะครับนะเดี๋ยวต้องเรียกมาสอบใหม่นะครับ
วันนี้แจ้งข้อหาเอ้ยวันนี้รายนี้แจ้งข้อหาไปแล้วอ่า
รายนี้เรียกมาสอบและแจ้งข้อหาไปแล้ว ไม่ไม่ไม่ผมพูดผิด
รายรายนี้ไม่ต้องสอบแล้วรายนี้แจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วนะครับ
รายนี้ก็จะไม่ให้ประกันตัวด้วยนะครับก็จะค้านการประกันตัวนะครับ
ก็เป็นปืนที่ได้มาจากญาตินะครับที่ซื้อสวัสดิการมาเหมือนกันนะครับ
น่าจะประมาณอย่างนั้นเพราะเขาเป็นรองปภนะครับครับ
พอเสียงปืนดังขึ้นคนนี้ก็ชักปืนออกมา
แล้วก็มายืนควบคุมพื้นที่ทางออกครับ
คือมันก็เป็นการควบคุมสถานการณ์นะครับ

ก็ทำหน้าที่ปกป้องเจ้านายตัวเองนะครับนะ
นะอ่านะเอาเอาไปว่ามีทุกคนมีเกือบทุกคนนะครับ
เอาก็ตำรวจมีเกือบทุกคนนะครับ
เห็นเพราะต้องรอกล้องสองกล้องนี้

คือคืออย่างนี้ถ้าถ้ากู้มาได้สองกล้อง
นี้ก็จะเห็นภาพแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
วันก็จะเหมือนไอ้สิบสามกล้องนี้นะครับ
คนที่ปรากฏอยู่ในคลิปที่ไปที่โรงพยาบาลว่าไปส่งคนเจ็บไปส่งไปส่งผู้เสียชีวิตนะคะตัวนี้มันจะมีหลักหลักฐานตัวนี้มันมาจะมา สนับสนุนอะไรกับตัวเหตุการณ์ได้บ้างไหมคะ ตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามีใครนำไปส่งโรงพยาบาลบ้าง
เราเห็นชัดเจนแล้วนะครับนะว่ามีใครที่ทำหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลนะครับ
จากเดิมบอกไว้หลายคนก็ไม่ตรงข้อที่จริง
ก็ไม่เป็นไรส่วนนี้เราทราบแล้วนะครับ
ก็ต้องว่าไปตามข้อเท็จจริงนะครับนะครับผม ครับ ในในงานทั้งหมดมี ห้าสิบเจ็ด คน

วันนี้ที่พบแล้วเดี๋ยวต้องไปไล่เอามาสอบให้หมด

เป็นพลเรือน อ่าเป็นพลเรือนนะครับ อันนี้ขออนุญาต

อันนี้ก็อยู่ในสำนวนขออนุญาตไม่ตอบนะ

จรปิดนะครับมีมีนะครับ

เอื้อประโยชน์นะครับเจ้าที่รัฐคนไหนเอื้อประโยชน์บ้างอะไรบ้าง
เดี๋ยวจะเห็นทั้งหมดนะครับนะเราเราจะสอบไปกระทั่งรู้ว่าการประมูลงานเนี่ย
พันห้าร้อย กว่าโครงการเนี่ยที่เขาได้ไปเนี่ยถูกหรือไม่ถูก
และมีเจ้าที่รัฐคนไหนเอื้อบ้างนะ
การทำ e-bidding เนี่ยมีเจ้าที่รัฐคนไหนที่ให้ไปที่ให้ข้อมูลแล้วที่ส่งข้อมูลบ้าง

ตอนนี้ยังเปิดเผยไม่ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวให้เราเดี๋ยวให้อีกสักนิดหนึ่งนะ
เดี๋ยวให้ผมให้มีการสอบสวนดำเนินคดีอะไรต่างครบ
แล้วก็จะจะสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับอ่า
เสียงได้ยินได้ยินครับได้ยิน ชัดเจนครับชัดเจนนะครับ
ภาพครบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับภาพไม่มีการตัดต่อเพราะว่าผมเป็นคนกำกับเอง
กับท่านผู้จัดการนะครับนะว่านั้นภาพเนี่ยครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แล้วก็เอ่อผมกำกับตั้งแต่แรกแล้วนะครับนะเพราะการเอ่อ
การก็คือผมต้องเรียนอย่างนี้ การเอ่อถอดเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเอ่อ
ผมต้องระวังและต้องต้องต้องควบคุมโดยใกล้ชิดนะครับ
เพื่อไม่ให้มีการไปทำอะไรที่นอกเหนือจากจากนี้นะครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นเป็นที่ต้องสงสัยวันนี้เรากู้มาได้เอ่อ
สิบห้ากล้องก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากแล้วนะครับเดี๋ยวจะตอนนี้กำลังทำอยู่
จะใช้เวลามาอีกประมาณสักเก้าชั่วโมงนะครับนะฮะ
นะถ้าเปิดก็มันมันก็เสียหายต่อรูปคดีนะครับ
วงจรปิดกับสำนวนที่เราสืบสวนสอบสวนมานะคะ พอวันนี้เนี่ยท่านผบตรประเมินได้หรือยังว่า คดีนี้อาจจะทำให้ตำรวจเนี่ยต้องออกจากราชการไปสักกี่ราย คือวันนี้ตำรวจ ออกจากราชการหรือไม่ออกเนี่ย หนึ่งก็อยู่ที่พยานฐานนะครับ

ท่านผบตรผมเองก็ให้แนวทาง

องแล้วว่าวันนี้ การดำเนินคดี
เนี่ยก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหา ทุกข้อ
ส่วนจะ เมื่อแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว
เรื่องการดำเนินการทางวินัยก็ต้องตามมานะครับ
วันนี้ก็ต้องเรียกว่าก็เป็นบทเรียนให้เห็น

เมื่อ ตำรวจเนี่ยไปยืนอยู่ข้างผู้กระทำความผิด
ไปเป็นกิ่งก้านสาขาไปเป็นไม้ค้ำยันให้กับ
ผู้ที่เอ่อทำตัวเป็นเอ่อนักเลงนะครับเป็นเอ่อทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลนะครับนะ
ก็ต้องเอ่อ ก็ต้องถูกลงโทษถูกดำเนินคดีอาญานะครับนะ
บางคนอาจจะต้องสูญเสียอนาคตนะผมต้อง

เดี๋ยวต้องดูจากจากในสองกล้องนี้นะครับ พอจะอนุมานได้ไหมว่าเขาเมา ว่าคือวันนี้ยังไม่เห็นในจุดนั้น เพราะจุดนั้นจะอยู่ในสองกล้องนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาอีกนิดหนึ่งนะครับ
นะเดี๋ยวเราขอกู้สองกล้องนี้มาก่อนนะถ้ากู้มาได้แล้ว
แล้วผมก็จะมาเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับนะอ่า
ก็เดี๋ยววันนี้คืนนี้ประชุมสรุปนะครับเอ่อ
ยังไงคือผมต้องเรียกว่ามีเพิ่มแน่นะแต่จะมีเพิ่มเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับ
ครับใช่ครับใช่ครับมีเพิ่มแน่นอนนะแต่จะมีเพิ่ม
มีทั้งตำรวจและพลเรือนนะครับแต่จะเพิ่มเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดู
เดี๋ยวขอประชุมคืนนี้นะครับนะฮะครับผม ในกรณีที่ รถไปจอดในบริษัทของ อืม จอดเห็นสภาพเลยว่าเป็น เป็นตำรวจ เราเห็นหมดแล้ว ในต่อไป

นะครับนะ ครับ นอกจากพลเรือนที่ไปคุ้มกันกำนันนกมีตำรวจไปคุ้มกันกำนันนกด้วย คือก็มีตำรวจส่วนหนึ่งนะครับอ่านะที่ไปทำหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยให้อำนวย
ความสะดวกให้คุ้มกันให้นะครับนะครับผม อันนี้เอ่อ
เมื่อกี้ดูเร็วก็จำไม่ได้นะครับนะเออนะ

อันนี้รู้แล้วแต่แต่ไม่อยากไปบอกตอนนี้นะครับ

ตำแหน่งรถรองสารวัตรปราบปรามในนครปฐมอีกคนหนึ่งขับรถปิกอัพสีดำทำหน้าที่กำนันนกออกหมายตรงนั้นถูกแจ้งข้อหาไปยังครับ เอ๊ะแจ้งมีไหม ยัง

เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังกำลังตรวจสอบนิดหนึ่งนะแต่แต่เราเห็นจากกล้องวงจรปิดไปหมดแล้วแหละว่ามีใครทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ เอ่ออย่างนี้เราเราเห็นแล้วแหละนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอ่อขอหารือ
จะเห็นนะครับนะเมื่อเมื่อเราอย่างนี้นะครับผมเรียนเสมอเมื่อเราเปิดกล้องแล้วเนี่ยเราจะเห็นแล้วนะครับว่าใครจะต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมบ้างนะครับ
คนแต่ว่าอย่างนี้ก็ไม่ตำหนินะครับนะเพราะว่าเขา
รู้จักกันนะครับนะก็เหมือนที่ผมเรียนว่าหกคนนะครับ
ตราบใดที่ศาลยังไม่พิพากษาถึงที่สุดถือว่าทั้งหกคนเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์
นะครับนะเพราะฉะนั้นในการสอบสวนเราก็มีที่ในการ รวบรวมพยานหลักฐาน
ในการตั้งข้อกล่าวหานะครับในการกล่าวหาเขานะครับ
แต่ว่าจากข้อมูลของเราเนี่ยเขาก็มีความใกล้ชิด
นะครับใกล้ชิดกำนันนกนะครับนะ
ก็อย่างว่าแต่ละคนก็อยู่มานานแล้ว
อันนี้ก็ใกล้ชิดกันนะครับ
ยังไม่มีนะครับยังไม่มีครับนะ ท่านคะคำให้การที่บอกว่าตำรวจให้ขัดกับความจริงอะค่ะเป็นหกคนที่ถูกจับก่อนหน้านี้หรือว่าสิบเจ็ดคนที่เรียกมาสอบอีกคะ

นะครับ ก็แทบจะทั้งหมดนะครับ
ที่ให้การที่ขัดแย้งกับข้อเท็จจริงนะครับ

เราก็เหมือนที่ผมเรียนว่าการทำงานของวันนี้เราว่าตามพยานหลักฐานนะครับ

อันไหนให้การไม่ตรงความเป็นจริงก็เป็นเรื่องเท็จนะครับ
อันไหนให้การเป็น ข้อเท็จจริงที่เป็นความจริงเราก็สอบสวนไปตามปกตินะครับ

คำให้การเนี่ยมันก็ทั้งหมดนะครับให้การ
ขัดแย้งกับข้อที่จริงทั้งหมดนะครับ ก็คือเอ่อ ไม่มีใครยืนอยู่ข้าง
ตำรวจเลยนะครับเอางี้ด้วยกันนะครับนะก็ไม่เป็นไรผมก็ทำหน้าที่
ดีที่สุดนะครับเพื่อจะเอาความเป็นธรรม
มาคืนสู่ผู้ตายนะครับนะฮะครับผมนะฮะ ท้ายที่สุดออกมาแล้วว่าถ้าตำรวจเนี่ยผิดจริงเนี่ย ไล่ออกจากราชการเลยไหมไม่ใช่แค่ย้ายแล้วก็กลับมาเหมือนเดิม

คือเรื่องนี้ยังไงก็ไม่จบแค่สั่งช่วยการ
เพราะยังไงเรื่องนี้มันต้องไปไกลมากกว่านั้น
นะครับนะเพราะว่าถ้าพบมีการมีความผิดอาญาก็ต้องมีการดำเนินการทางวินัย
ถ้าพบว่าเป็นวินัยร้ายแรงก็ต้องให้ออกนะครับ
วันนี้เรื่องนี้คือจะไม่จบอยู่แค่นี้
ไอ้แบบเก่าที่ทำกันจะไม่ทำแล้ว
นะครับนะไอ้แบบประเภทสั่งช่วยการ ซื้อเวลาแล้วสั่ง สามสิบวันให้กลับมาไม่เอาละ
นะครับนะถ้าสำหรับผมนะผมไม่ทำ
นะครับเพราะมันเอ่อวันนี้มันหมดเวลาแล้วนะครับนะ

มันก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาประชาชนก็เห็น
ไม่ใช่ไปสั่งช่วยการแล้วซื้อเวลานะครับ

ตอนนี้เขาปลอดภัยนะครับนะเขาปลอดภัยแล้วนะฮะ
แต่รายละเอียดเราก็สอบไปแล้วใช่ไหมยังยังไม่ได้สอบใช่ไหม
สอบแล้วครับสอบแล้วโอเคเราเราก็สอบไปแล้วนะครับนะ ครับ
สื่อก็เอาเอาเท่านี้ก่อนไหม ครับ
ถ้าเขาให้การเท็จก็ต้องเป็นผู้ต้องหานะครับ
ก็วันนี้เขาให้การก็ยังไม่ตรงข้อเท็จจริงนะครับนะ

แต่วันนี้ก็ไม่มีใครที่ให้การตรงข้อที่จริงนะครับนะ

นะนั้นก็น่าจะได้เยอะแล้ววันนี้นะครับ
เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับนะครับครับ

ครับ พรุ่งนี้ก็ต้องมา
อ๋อพรุ่งนี้ผมมาเร็วหน่อยเพราะผมจะไปท่ามะกา

เอ๊ะพรุ่งนี้เราไปงานศพกี่โมงนะ ทุ่มหนึ่ง
มานี่เร็วก่อน งานสวดเริ่มกี่โมง อ๋อนั้นนะพรุ่งนี้ผมมาที่ตอนหกโมงแล้วกันหกโมง โมงพรุ่งนี้ อ่า

ได้แถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์
ที่เกิดขึ้นวันนั้นหกกันยายนที่ผ่านมา
บริษัทงานเลี้ยงของกำนันนก
ตามหลักฐานที่ไปดูจากภาพในกล้องวงจรปิด

ตอนนี้กู้มาได้สิบสามคิดเป็นแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของหนึ่งร้อย
เหลืออีกสองตัวกู้คืนนี้น่าใช้เวลาประมาณเก้าชั่วโมง
ไอ้เซิร์ฟเวอร์ที่ถูกเอาไปทิ้งคลองอะ

กล้องวงจรปิดในพื้นที่ตรงเนี้ย

ตัวแน่นอนว่ามันก็อยู่ในแต่ละมุม

แต่ที่สำคัญเนี่ยสิบห้าตัวเนี่ย

ตัวในบิ๊กโจ๊กบอกกู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ

แล้วอีกสองตัวเนี่ยแม่คุณรัชพร

มันเป็นจุดสำคัญที่มันเห็นโต๊ะกินเลี้ยงตรงนี้พอดี
มันคือจุดที่จะเห็นพฤติการว่า

มีการถามว่าใช่คนนี้ไหม

มันคือสองตัวนั้นที่ยังคงกู้อยู่ตอนนี้

ว่าช่วงเกิดเหตุก่อนที่จะยิงกันเนี่ยมีไหม
กำนันนกซึ่งตอนนั้นนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะ
ตอนที่มีเรื่องตามที่เราเคยไล่กันมาตลอดเนี่ย

กับจ่าอาร์ต จ่าอาร์ต ที่เป็นหลานที่อยากจะขอย้าย แล้วจ่าอาร์ตบอกกำนันนกก็ยังไม่พอใจ ค่ะ
จ่าอาร์ตก็เลยขอลากลับก่อน จ่าอาร์ตบอกเดินไป
ไม่ถึงห้านาทีจังหวะนั้น

คือพอดวนเหล้าเสร็จแล้วเนี่ยจ่าอาร์ตก็ขอตัวกลับใช่ไหม

ท่านมานั่งที่เดิมที่กำนันนกเคยนั่ง

จังหวะตรงเนี้ยจ่าอาร์ตบอกเดินไปไม่ถึงห้านาที อ่า

แม่ มันคือที่จับพฤติการตรงนั้นเลยใช่ไหม
บิ๊กโจ๊กบอกพรุ่งนี้ใช่ไหมบ่าย พรุ่งนี้

เพราะว่าเนี่ยตอนนี้กำลังกู้อยู่ใช้เวลาประมาณเก้าชั่วโมง

มันมีไหมว่าน่องท่าผาเนี่ยได้รับสัญญาณจากกำนันนก

ใช่สั่งบอกไม่ต้องเล่นแล้วเอาเงินไปสามพันแล้วกลับเลยวันนี้พอแค่นี้
แล้วถึงเดินมาตรงนี้
อยู่เขาบอกใกล้กว่านั้นอีกพี่อุ๋ยห่างกันเมตรเดียว

แล้วก็หันมาคุยหันมาถามว่าคนนี้ใช่ไหม
แล้วมีการพยักหน้าถึงค่อยลั่นกายไปเจ็ดนัด

แถลงเนี่ยสรุปเล่าให้ฟังลักษณะที่ว่า

แต่ละคนเนี่ยโดยเฉพาะตำรวจเนี่ยให้การแบบ
มันขัดแย้งกับความจริงที่เกิดขึ้นจากภาพในกล้องวงจรปิด

ทุกคนให้การไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเลย

ผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในห้องแถลงข่าวเมื่อสักครู่นี้นะฮะ

ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความกันมาเยอะเหลือเกิน

ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่อุ๋ยพี่มิ้นครับ

มันไม่ได้เข้าไมค์ของการแถลงข่าว

ตกลงคุณบอมนักข่าวได้ถามไหมว่า
ในกล้องวงจรปิดเท่าที่ได้มาสิบสามตัวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย

ส่งซิกส่งสัญญาณหรือว่าสั่งหน่องท่าผา

ประเด็นแรกเลยคือเรื่องกล้องวงจรปิดเนี่ยเป็น
เป็นกล้องที่บันทึกเสียงนะครับได้ยินเสียงเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น
แต่ว่าในช่วงเหตุการณ์ที่ถามว่ามีการไปการกำนันนกได้ไปสั่งการให้นายหน่อง เข้าไปยิงหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ในจุดนั้นเป็นจุดสำคัญที่ยังไม่สามารถกู้ได้ในวันนี้นะครับ
ก็คือกล้องวงจรปิดสองตัวที่ยังไม่สามารถกู้ได้สำเร็จ
เพราะฉะนั้นท่านรองพบตรบิ๊กโจ๊กเนี่ยแกบอกว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยถ้าหลังจากกู้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแกก็จะเดินทางมาดูกล้องวงจรปิดแล้วก็จะมาแถลงอีกทีในช่วงหกโมงเย็น เพราะฉะนั้นก็ต้อง หกโมงเย็น
นี้จะแถลงนะฮะ ใช่ครับผม
ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยหกโมงเย็นจะสองตัวเนี้ยจะจะเห็นหมดละ
ครับผมใช่ครับแต่ว่าในในรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ย
ทาง บิ๊กโจ๊กจะเปิดเผยข้อมูลได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะแค่
ในวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนในงานว่ามีลักษณะพฤติกรรมยังไง
ก็แกไม่ได้ตอบในประเด็นนี้บอกว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในสำนวนคดี

ต้องเอาไปต่อสู้กันในชั้นศาลเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้บอกในรายละเอียดตรงนี้สักเท่าไหร่
แล้วก็แกบอกว่าทางพบตรเนี่ยกำชับมาบอกว่าไม่สามารถเปิดเผย
หรือว่าให้ภาพส่วนใดส่วนหนึ่งในเหตุการณ์วันนั้นกับสื่อมวลชนหรือว่าให้พี่น้องประชาชนดูได้เลย

มันมีท่อนหนึ่งที่บิ๊กโจ๊กแถลงบอกว่ามีปืนเยอะในงาน
อันนี้คือตำรวจทุกนายที่ไปร่วมงานที่มีปืนหมดเลยป่ะ
ครับเอ่อจากทำให้ให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ตำรวจที่ไปร่วมงานไม่ได้ไม่ได้พกปืนไปทุกนายครับ
แต่ว่ามีบางนายแล้วก็เรียกได้ว่าหลายนายที่มีการพกปืนไป
นอกจากนี้ยังตรวจสอบพบพลเรือนที่เป็นกลุ่มของกำนันนกนะครับ
มีการพกปืนอยู่ด้านในซึ่งวันนี้จากการตรวจสอบเนี่ย
ก็คือมีรอปภที่มีการพกปืนไปเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเรียกตัวมาสอบปากคำ
แล้วก็พาไปค้นที่บ้านของรอปภแล้วก็ได้ปืนมา
ซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยก็พบว่าปืนกระบอกดังกล่าวเนี่ย
ไม่ใช่ปืนของรอปภเป็นปืนของสมาชิกอบตท่านหนึ่ง
ที่เป็นเครือญาติของกำนันนกที่พกอยู่ในงาน
แล้วก็ที่ทราบมาข้อมูลบอกว่าปืนของกลุ่มของกำนันนกในวันนั้นนะครับ
มีมากกว่าหนึ่งคนหรือจำนวนจำนวนเยอะพอสมควรแล้วก็มีการขึ้นลำปืนไว้ขึ้นลำกล้องไว้อะไรอย่างนี้ครับ
เป็นการเตรียมความพร้อมอันนี้จากการวิเคราะห์ของของทางผู้สื่อข่าวก็วิเคราะห์ว่า
หากวันนั้นมีการปะทะกันก็อาจจะมีการช่วยเหลือจากทางกลุ่มกำนันที่อาจจะป้องกันกำนันอะไรประมาณนี้ครับ
แปลว่าลูกน้องกำนันนกคือมีคนที่มีปืนมากกว่ารอปภคนนี้ครับแล้วก็คือถือมีการหน่วยคุ้มกันด้วย
คือตอนนี้บิ๊กโจ๊กแถลงเสร็จก็ตอนนี้ก็คือนัดอีกทีพรุ่งนี้เลยใช่ไหมฮะใช่ครับ
ใช่ครับคาดว่าในการ กู้เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดจะแล้วเสร็จประมาณสี่ห้าโมงเย็น
วันพรุ่งนี้แล้วก็แกจะเดินทางมาที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ดเนี่ยช่วงเวลาหกโมงเย็นครับผม
แล้วก็จะมีการแถลงต่อสื่อมวลชนอีกครั้งครับในวันพรุ่งนี้ ค่ะ
เซิร์ฟเวอร์สองตัวที่ถูกทิ้งคลองไปเนี่ย ทั้งสองตัวนี้คือ ถูกกู้ภาพได้ทั้งสองตัวเลยไหมฮะ
แต่ว่าที่มีคำถามถามเข้ามาว่าทำไมมันถึงล่าช้าทำไมถึงไม่สามารถกู้ได้พร้อมกันทั้งหมดสิบห้าตัว
เพราะว่ามันเป็นวงจรปิดในพื้นที่เดียวกันแกบอกว่ามันแบ่ง
เป็นสองส่วนก็คือมีสองเซิร์ฟเวอร์สิบห้าตัวเนี่ยแบ่งเป็นสิบสามตัวหนึ่งเซิร์ฟเวอร์
แล้วก็สองตัวอีกหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ซึ่งสองตัวอีกหนึ่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ย
มันไม่สามารถยังยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ยังกู้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ดันเป็นช็อตสำคัญด้วย ระบุได้ไหม
เขาเป็นตำแหน่งกล้องตัวไหนหรือว่ายิง
ท่านบอกว่าน่าจะเป็นมุมบริเวณสระน้ำนะครับที่ส่องให้ไปเห็นถึงโต๊ะโต๊ะที่นั่ง
ของ สารวัตรสิวแล้วก็กำนันประมาณนั้นนะครับ
เดี๋ยวคุณบอมรออยู่ในสายก่อนนะ

ก็จะเห็นว่ามุมสระน้ำคือตรงคุณรัชพร

ตัวมือซ้ายมือขวาคือสองตัวนั้น
แล้วส่องมาเนี่ยรัศมีจะมาถึงนี่
เห็นหมดนี่ไปได้ถึงนู่น

มุมอื่นนี่มันไม่เห็นได้เลยใช่ไหม

เจ้าหน้าที่ให้ดูไม่ได้เลยใช่ไหมคุณ

ไม่ได้อยู่ในสำนวนแล้วให้ดูได้บ้างไหมคะ?

สามารถเปิดเผยสักหน่อยได้ไหม
เพราะว่าประชาชนบางส่วนก็ตั้งข้อสงสัยว่า

หรือว่าเป็นการเอามาบอก

ให้กับทางผู้ต้องหายอมรับสารภาพหรือเปล่า

ไม่สามารถเปิดเผยส่วนไหนได้เลยเพราะว่าทางพบตรได้กำชับมามาอย่างเข้มงวดนะครับว่า
ไม่สามารถปล่อยตรงไหนได้เลยครับ
แต่เท่าที่ฟังจากทางบิ๊กโจ๊กตอนที่แถลงข่าว
บิ๊กโจ๊กบอกว่าคำให้การของของทุกคนเนี่ยแทบแทบจะขัดแย้งกับความเป็นจริง
ใช่บอกทุกคนไม่มีใครให้ตรงให้การตรงกับข้อเท็จจริงที่ปรากฏในภาพเลย
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันตรงกับที่เราสืบสวนไว้ครับผม
คือสอดคล้องกับแนว ทางการสืบสวนแต่ขัดแย้งกับคำให้การ อืม
นั่นแสดงว่า ต้องมีบางคนแล้วนะที่ที่พูดแล้วเป็นจริงเหรอแล้ว
แล้วมันหรือว่าพยานแวดล้อมคนอื่นให้การแล้วมันประมวลแล้ว
แล้วมันตรงกับความจริงที่เกิดขึ้นถ้าเหมือนกับที่เราสืบสวนไว้
ก็เท่ากับว่าสิ่งที่เราทำข่าวมามันมัน มันอาจจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
ถ้าเราถ้าเราทำข่าวได้มาจากเราได้มาจากคำให้การของบิ๊กโจ๊กหมดเลยคำแถลงหมดเลยใช่ไหมคะ
ก็ต้องเป็นแนวทางตามนั้นไหมคุณคุณบอมจากที่ได้ไปสัมภาษณ์คุณบิ๊กโจ๊ก
พบตรมานี่ยังไงบ้างคะมันมันตรงกับแนวทางที่เขาได้แถลงมาก่อน
แสดงว่ามันคือยังไงคืออ่าเป็นอย่างนั้นจริงใช่ไหม
คือนั่งโต๊ะเดียวกันแล้วก็ขอเรื่องย้ายหลานเขย
ขอเรื่องสวยรถบรรทุกพอไม่พอใจแล้วไปดวนเหล้า

ประเด็นนี้ที่ได้สอบถามท่านบิ๊กโจ๊กแกบอกว่า
ก็ให้ทางสื่อไป วิเคราะห์แล้วก็พิจารณากันเอาเองว่ามันจะ
แกไม่ตอบนะครับว่ามันใช่หรือไม่ใช่ตามสื่อที่นำเสนอไป
แต่แกบอกว่าให้เราไปวิเคราะห์เอาเอง
แต่ว่ายืนยันว่าในคำให้การของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปร่วมงาน
แต่แกก็ไม่ได้ยืนยันอีกเหมือนกันว่า
มันถูกต้องตามที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้ครับ

เอาเป็นว่าไม่มีใครยืนอยู่ข้างตำรวจเลย
บิ๊กโจ๊กพูดมาประโยคนึงบอกว่า
หนีกันตั้งแต่ปืนนัดที่เท่าไหร่บิ๊กโจ๊กบอกว่ายิงนัดแรกทุกคนก็แตกกระเจิงตั้งแต่นัดแรกแล้ว อ่า ขอบคุณ
เพราะบิ๊กโจ๊กบอกว่าภาพมันชัดว่า ตอนที่เกิดเสียงปืนดังปังขึ้นอะ
ขึ้นปุ๊บ เขาก็ชักปืนออกมา ขึ้นลำกล้อง
ชักปืนออกมาเพื่อควบคุมพื้นที่ และคุ้มกันนาย
และปกป้องเจ้านายตัวเอง อ่าอันนี้ชัดละ อ่า
ไม่ได้ว่า พอเหตุการณ์ตึงเครียดแล้วถือปืนเดินไปเดินมาเนี่ย
ไม่ใช่นะแต่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกว่า
มีคนเนี่ยเอาปืนออกมาเต็มเลย ปืนเยอะปืนมีเยอะเลย
ทั้งตำรวจแล้วก็บุคคลที่ไม่ใช่ตำรวจค่ะนะฮะ
ขณะเดียวกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบ่งได้เป็นสามกลุ่มนะ
ตอนที่มีเหตุการณ์เสียงปืนดังขึ้นแล้ว กลุ่มหนึ่งก็คือช่วยเหลือคนเจ็บ ค่ะ
ใช่ค่ะตรงโซนนู้น ค่ะ พันตำรวจโทวสิน สารวัตรสิว แล้วก็พันตำรวจโทวสินนะฮะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือหนีเลย แตกกระเจิงตั้งแต่เสียงปืนนัดแรกดังขึ้น
อีกกลุ่มหนึ่งควบคุมพื้นที่ คำว่าควบคุมพื้นที่เนี่ย
มันต้องตีความไหมพี่อุ๋ยก็เหมือนเหมือนรอปภในสิทธิ์คนนี้เหรอคะ
หรือตำรวจทั้งหกนายที่ช่วยเหลืออ่าก็อาจจะเข้าข่ายควบคุมพื้นที่ด้วยหรือเปล่าอ่า
คือคุณคุณไม่ได้ล็อกตัวไม่ได้จับตัวคนคนก่อเหตุ
แต่คุณคุมเชิงไว้คุมพื้นที่เอาไว้
แล้วมันอาจจะต้องที่ที่เขาบอกต้องไปขยายผลต่อไงว่า

แต่เขาบอกใครเป็นคนคิดใครเป็นคนวางแผนว่า
ต้องพากันไปขึ้นรถขึ้นรถแล้วก็เป็นขบวนรถออกไป
แล้วพาไปที่ไหนใครไปถอดเซิร์ฟเวอร์
ใครเอาปงเอาปืนของหน่องท่าผาไปทิ้งน้ำ

ไปให้เก่งเอาไปซ่อนไปฝังอะไรใดแต่บิ๊กโจ๊กบอกว่าในกล้องนี่คือ
พฤติการทุกคนหมดว่าใครทำอะไรอยู่ตำแหน่งไหน
มีพฤติการยังไงบ้างบิ๊กโจ๊กพูดว่า
คนที่บอกว่าช่วยคนเจ็บ จริงก็ไม่ได้ช่วย
นั่นไงเพราะตำรวจ ให้การไม่ตรงกับข้อเท็จจริง
คือถ้าเราดูจากภาพในกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาลเนี่ย
มันจะเห็นรถสองคันใช่ไหม อะขึ้นวินโดว์ได้ไหมเพราะมันมีชื่ออยู่ด้วยใช่ไหมคะ
รถเก๋งที่พา พันตำรวจโทวสินมาอันนั้นเป็นกระบะ พันตำรวจตรีวสิน
พันตำรวจโทวสินพันตำรวจโทวสินอ่า อันนั้นเป็นรถกระบะ รถกระบะ

อันนี้เอารถสารวัสสิวก่อน อันนี้สารวัสสิวเนี่ยมารถเก๋ง
ถ้าสมมุติว่าดู ชื่อ มาถึงขั้น แรกมาถึงขั้นแรก
จะมี อ่าขอขอหยุดไว้ได้ไหมฮะอ่าตรงให้เห็นชื่อเท่าที่เห็นได้

ก็คือท่านนี้เพราะเป็นหัวหน้าของสารวัสสิวอยู่แล้ว
แล้วก็นั่งอยู่ข้างพันตำรวจโทวสินด้วยนั่งถัดกันมาเลย
แต่คันนี้คันนี้คือสารวัสสิวมา ใช่ค่ะนี่คันแรกเลย
คันนี้สารวัสสิวมาภูมิกับเบิ้มยังไม่ได้มาคันนี้นะ

ใช่ไหมเดี๋ยวบอกเราในหูก็ได้นะฮะว่ามีชื่อใครบ้าง

เป็นตำรวจทางหลวงอ่าดูจากชุดดูจากชุดอ่า
ไม่เป็นไรอันนี้จะจะตอนนี้ตรงนี้จะยังไม่ชัดว่าชื่อใครเป็นชื่อใคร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
นั่งอยู่ฝั่งโต๊ะแขกนั่งโต๊ะตัวสุดท้ายโต๊ะที่ห้าเลย

ก็จะเนี่ยนะพันตำรวจโทนรงค์นั่งอยู่ข้างสารวัสสิวค่ะ

ทีนี้ถ้าถ้าตามข้อมูลตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ย
อันนี้เป็นในห้องฉุกเฉิน

ก็จะเห็นภูมิกับการสอนอพญาไทย
มีภูมิกับสนพญาไทยพันธมตเอกกิจสดาพร

ผมเนี่ยพอเกิดเหตุเสียงปืนดังขึ้นเนี่ย
ก็พาสารวัสสิวเนี่ยไปขึ้นรถเก๋ง

แต่ว่าตรงรถที่ฮิ้วสารวัสสิวขึ้นเตียงคนป่วยเข้ามา

ส่วนทางขวาที่เป็นสีน้ำเงินนั่นพันธุ์ตำรวจเอกพานุทัศน์
คนนี้ก็นั่งโต๊ะประธานนะคะนั่งถัดจากผู้อำกับเบิ้ม
เป็นผู้อำกับการสืบสวนภูทรจังหวัดนครปฐม
อ่าเอาละนี่แหละฮะ
เพราะฉะนั้นแม่ ก็เดี๋ยวต้องต้องรอฟัง พรุ่งนี้ นะ
ค่ะว่ากล้องสองตัว
มันจะ กู้ได้ไหม กล้องสองตัวที่ยังกู้ไม่ได้ในวันนี้เนี่ย

จะเห็นแล้วก็ได้ยินพฤติการยังไงบ้าง

ยังไงก็มั่นใจว่าเรื่องความผิดของ กำนันนก

ที่เหลือคือขยายผลว่าใครให้การไม่ตรงกับข้อเท็จจริง
ใครมีการพยายามจะทำพฤติกรรมแบบไหนอย่างไรบ้าง

แล้วก็รอเรื่องของเซิร์ฟเวอร์อีกสองตัวตรงจุดนี้

คุณรัชพรเก็บไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งเอาไปไหนนะ

เดี๋ยวพรุ่งนี้หกโมงเย็นใช่ไหม

เดี๋ยวมาไล่กันอีกทีหนึ่งนะฮะ